ซึ่งแน่นอนครับว่าเรามีนัดเจอกันเป็นประจำทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
ที่เราจะมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญไปพร้อมๆกัน
แล้วก็ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหารายการของเราในค่ำคืนวันนี้
ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญอย่าเก็บไว้คนเดียว
ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการครับ
ทางทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่ครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยี่ยมในรายการสถานีผีดุของเรานั้น
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อน
ยังตราตรึงใจผมอยู่ทุกวันนี้ครับ
ยินดีต้อนรับคุณอรุณครับสวัสดีครับคุณอรุณ

แล้วคุณอรุณเนี่ยมาเล่าเรื่องพบลูกค้า กับผมในวันนั้น
ผมยังจำฉากที่ไปเจอตรงโค้งได้ดี
แล้วทุกอย่างมันมาเซอร์ไพรส์ก็คือตอนที่ไปถึงที่บ้าน
ปรากฏว่าสิ่งที่เราเจอมันเป็นเคสเดียวกับ

คุณอรุณนี่หนีไม่พ้นเรื่องเกี่ยวกับทางถนนนะ

อันนี้เมื่อประมาณพฤศจิกายนปีที่แล้วนี่เอง

ไปเที่ยวกำลังจะไปหาความสุข

ต้องเล่าให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังนะครับ

เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วใช่ไหมพี่แจ๊คครับ

แล้วก็ไปเจอเฟซบุ๊คเพื่อน

เฮ้ยทำไมมุมพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้มันสวยจัง อืม

มีช่วงวันว่างอยู่ช่วงหนึ่งพอดี ครับ

ก็ กะว่าจะไปแบบเปลี่ยวเลย

ไม่รู้อารมณ์ไหนเหมือนกัน นะครับเออเออเออเออ
ก็จัดจองที่พัก บริเวณนั้น ครับ

ถ้าเดินทางตอนคืนไปถึงปุ๊บ

ทีนี้ก็เลยจัดเตรียมของเรียบร้อย

เวลาประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืน ครับ

ก่อนประมาณช่วงประมาณตีสองครึ่งถึงประมาณตีสามเนี่ย

หรือว่าเราไม่สุภาพตรงไหนหรือเปล่า

หมายปลายทางคือมันเป็นเหมือนกับเป็นภูเขา
ใช่ จังหวัด จังหวัดหนึ่งอยู่ทางภาคเหนือแล้วกัน อ่าไม่ใช่ทะเลนะ อ่า
ต้องแน่นอนว่ามันต้องเข้าทางเปลี่ยวขึ้นเขา
ใช่แล้วคิดดูว่าถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาล
มืดอยู่แล้วแล้วเราคนเดียว ก็ขับไปไม่ได้คิดอะไรครับ อืม

ก็ขับไปปกติขับไปเรื่อย
ผ่านไปสักประมาณครึ่งชั่วโมง

ปรากฏว่าระหว่างที่เราเข้าโค้งอะพี่

เราจะต้องสังเกตกระจกข้างหลังอยู่แล้ว

ใช่ แน่นอนว่าข้างหลังมันจะเป็นไฟสีแดง
จังหวะโค้งมามันก็ต้องเห็นป่าเขาข้างหลัง

แต่เนี่ยขับมาจากไหนก็ไม่รู้

ตัดปัญหาเลยคาดดึงมาคาด คาดให้เลย
คาดไปเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็ขับไปเรื่อยๆดีขึ้น
พี่แจ๊คเคยแขวนเสื้อผ้าไว้ที่ข้างหลังรถใช่ไหมบ่อยครับ
ถ้าเกิดขับวันธรรมดาปกติตอนกลางวันเนี่ย
มันก็จะมีมันก็จะเห็นเสื้อเราห้อยอยู่ข้างหลัง ใช่
วันนั้นผมห้อยเสื้อไว้ครับเป็นเสื้อกันหนาวของผมนี่แหละ
พฤศจิกาจะเข้าสู่ธันวาคมอากาศป่าเขา

ทีนี้ขับไปเรื่อยห่างตามองไปทางกระจกหลังเข้าไป
มองเสื้อ แต่สักพักหนึ่งมันเหมือนไม่ใช่เสื้อ
มันเหมือนเป็นผู้หญิงผมยาวนั่งก้มหน้าอยู่อย่างนี้
หมายถึงว่าตอนที่เราขับรถอยู่มองกระจกหลัง
จากเสื้อที่เราเห็นว่ามันแขวนอยู่อะ มันไม่ใช่เสื้อ

คือลักษณะที่เห็นเนี่ยผ่านกระจกหลังไปใช่ไหมพี่
ลักษณะเหมือนแบบนั่งก้มหน้า

โอเคเท่ากับว่าทางขวาของรถ
ใช่อยู่ข้างหลังเลย นั่งก้มหน้า

ไม่เต็มแต่รู้ว่านั่งก้มหน้าอย่างนี้

เอาผมปิด นั่งอยู่อย่างเงี้ย

มืดหมดในความ มืดคือมันไม่มีไฟถูกไหมฮะ

ถ้ามันไม่มีอะไรอยู่ข้างหลังเราเลย

แต่อันนี้คือมันเป็นโครงของคน

หยิบ บิดออกไม่ให้เห็นไม่ให้อะไรทั้งสิ้น

เพราะว่า เราขับรถอยู่ในทางเปี่ยว
แล้วทางป่าเนี่ยมันไม่สามารถจอดได้อยู่แล้ว อืม

เพราะว่าถ้าเป็นคนอื่น

ผมก็คุมสติไม่น่าจะอยู่

จังหวะขับไปมันมีเสียงจังหวะประหลาดดังขึ้น
เสียงคนเคาะกระจกทางที่นั่งข้างหลังผม
ข้างขวา เคาะสองที

เคาะกระจกข้างหลังป๊อกสองที

คิดในแง่บวกมากจังหวะนั้นน่ะ
เวลาเราเหยียบหลุมเหยียบอะไรยางใช่ไหมครับ

อยู่อย่างเงี้ยสามรอบปึ๊กปึ๊กหนึ่ง

เวลามันมีเสียงอะไรที่มันผิดปกติในรถ

แต่อันนี้มันผิดปกติแบบ

ซึ่งเรากำลังหลอกตัวเองอยู่ว่ามันคือเสียงยาง

แต่ว่าดังจากฝั่งฝั่งซ้ายข้างนอก

ลักษณะที่เห็นสมมุตินี่พี่ขับรถอยู่ใช่ไหม อ่า

ก็เลยไม่แน่ใจหรือว่ามันจะเป็นเงาหรือว่าแต่ว่ามัน

เพื่อปัดความรำคาญไม่อยากจะรับรู้อะไรขับไปเรื่อย

ถ้าเราจะเล่นต่อก็คือต้องเลือกเอง

ได้ยินเสียงจากฝากระโปรงหลัง

สักพักนึงคิดว่าไม่ใช่ละ
เพราะว่ามันดังเปรียบเสมือนแบบความผิดปกติของรถ

ขับไปได้สักประมาณอ่าสักประมาณสองถึงสามกิโลเมตรครับ
จังหวะทางที่เราขับมามันเป็นทางสวนเลนใช่ไหมครับ
มันจะมีทางเนี่ยเปิดเลนที่สาม
เป็นรูปเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นแยกวายเข้าไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง อืม
แล้วตรงนี้มันจะมีเส้นทึบ ให้เราพอจะจอดรถได้ครับ
ก็ตัดสินใจจอดตรงนั้นแหละ เปิดไฟแท็บไว้ อืม
แต่ตรงนั้นโชคดีที่มีไฟของทางหลวงอะส่องลงมา
ก็โอเคถามว่ากลัวไหมกลัว
แต่ก็ต้องใจดีสู้เสือเพราะว่าเราอยากรู้ว่ารถเรามันเกิดอะไรขึ้น
ก็เปิดประตูลงไปจากฝั่งคนขับอ้อมไปข้างหลัง
ไปเปิดฝากระโปรงขึ้นมาไม่มีอะไร

ใช่ไม่มีอะไรกิ้งไม่มีอะไรเลย
ก็เลยคิดว่า หรือมันมาจากรอบรอบรถวะลองดูหน่อยละกัน
ไหนๆได้จอดแล้วก็เดินลงไปดู
จังหวะที่หนึ่งเห็นเป็น ตามจุดรอยตึบจากฝั่งซ้ายได้ไหมครับ
มันมีรอยมือ เป็นรอยมือสี่นิ้วล่ากมากับ

อยู่อย่างนี้อยู่ประมาณสมมุติเนี่ยกระจกกระจกรถเนี่ยมันจะเห็นแค่ปลายเนี่ยเป็นสี่นิ้ว
ก็คิดในแง่บวกเหมือนเดิมคงมีใครสนเอามือมาลูบหรือเปล่า
ตอนที่เราไปจอดรถไว้ที่ไหนมาไหนก็แล้วแต่
ใช่ไม่ใช่ไม่รู้แต่มันเป็นจุดเดียวกับที่ตึ๊บขึ้นมาแต่เราตอนนั้นเราไม่ได้โฟกัสตรงนี้อยู่แล้ว ใต้รถหรือเปล่าวะ ครับ ไปเหยียบไปเกี่ยวอะไรมามันติดอยู่
ใช่ คือตอนนั้นไม่ได้คิดเรื่องผีละ กลัวว่ารถจะเป็นอะไรเพราะเราเดินทางมาไกล ดูใต้ท้องรถจังหวะที่ก้มลงไปดู
ก้มลงไปดู ฝั่งตรงข้ามผม เป็นขาคนสองคนยืนอยู่ ครับ บ้า
กางเกงสีดำ รองเท้าขาดขาด พอจังหวะเห็นปุ๊บสปริงขึ้นมาเฮ้ย
โจรเงียบกิ๊บมีแต่ผมคนเดียว เดี๋ยวนะ ก้มไปมองผ่านไปอีกฝั่งนึง
ใช่ใต้ท้องรถเห็นขาคน ว่างเปล่า ถามว่าเดินรอบรถไหม แต่พอลุกขึ้นมา
เผื่อก้มหลบ ก็ผมต้องเดินกลับไปขึ้นรถฝั่งนั้นอยู่แล้ว อืม
ก็เดินอ้อมหน้ารถไปปิดประตูปั้งตั้งสติก่อน ตอนแรกกะว่าต้องหนีไปละ
ตั้งสติแล้วก็คิดกับตัวเองใจเย็นเย็นบอกกับตัวเองว่าใจเย็นเย็นนะ
ค่อยๆขับรถไป แล้วก็บอกว่าอะไรก็ตามแต่ที่ผมพูดไม่ดี ครับ อืม
หรือพูดจาไม่ดีระหว่างทางหรือพฤติกรรมไม่ดีอะไรก็ตามแต่เนี่ย
ผมขอโทษหรือถ้าเป็นเจ้ากรรมในเวรหรืออะไรก็ตามแต่ ผมบอกผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ครับ
นั่นนี่นู่นทุกอย่างทำให้เราสบายใจ แล้วค่อยๆถอยรถ อืม
เดินทางต่อไป เชื่อไหมว่าหลังจากนั้นไปเนี่ย อืม
ตั้งแต่จุดนั้นนะครับผ่านไปเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ผมสามารถเที่ยวได้อย่างสบายใจ เที่ยวได้อย่างสบายใจทีนี้ พอถึงที่พัก
พอไปถ่ายรูปหรืออะไรเสร็จมีความสุขของผมเสร็จปุ๊บแต่เรื่องในใจอะ
มันก็ยังคงค้างคาตรงที่ว่ามันเจออะไรมาวะ ผมคิดในทางที่ในในทางที่ผมคิดตอนนั้นอะ
ผีเด็กปั๊มแน่เลย เด็กปั๊มมันหลอกคุณแน่เลยตอนนั้นโทษนะครับ อืม
เดี๋ยวปั๊มหลอกเราแน่เลย เดี๋ยวตอนขากลับเนี่ย ไปแวะปั๊มเดิมไปดูให้ชัวร์
กลัวติดรถมาด้วยถ้าเป็นผีเด็กปั๊มนะ อืม
จะได้สอดจอดส่งลงตอนนั้นแล้วก็ไม่ต้องมาวุ่นวายกัน ถือว่าพาไปเที่ยวแล้วกลับมาส่ง
ครับ นะครับ ทีนี้พอกลับมา ทางเดินทางกลับนะผมไปเที่ยวพอถึงสถานที่ใช่ไหมครับ
ถ่ายรูปเสร็จพักหนึ่งคืนอีกวันหนึ่งผมจะเดินทางตอนเช้า ครับ
ไม่ตอนกลางคืนละ พออีกวันหนึ่งเดินทางกลับมา อืม
พอเดินทางกลับมาปุ๊บมาจอดแวะที่ปั๊มเดิมผมต้องกลับรถย้อนสอนมาเพื่อเข้าปั๊มนี้
ครับ ไม่เจอน้องคนนั้น ปรากฏว่าน้องคนนี้ อยู่ที่หน้าห้องน้ำเหมือนเดิม อืม
ล้างหน้าอยู่ ผมก็เลยเดินเข้าไป จับอย่างนี้ เฮ้ยคนรอด เออ มีเนื้อมีหนัง
มีเนื้อมีหนัง สะกิดเลย พี่อะไรเนี่ย ด้วยความว่าเป็นผู้หญิง
พี่ขอโทษนะครับน้อง พี่จะเช็คว่าน้องเป็นคนหรือเป็นผีเฮ้ยพี่นั่นนี่นู่นตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
ว่าใจเย็นๆเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง คือพี่เจอมาแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาปุ๊บ อ่า
เขาก็บอกว่า วันนั้นน่ะ ที่หนูไม่อยากคุยกับพี่อะ ผมเพราะว่าในบริบทการสนทนา ครับ
ผมบอกว่าเออวันนั้นน่ะถ้าพี่ทำอะไรไม่ดีพี่ขอโทษด้วยนะ อืม
เพราะว่าดูน้องเหมือนไม่คุยกับพี่พี่ต้องขอโทษก่อนแล้ววันนี้ยิ่งมาทำพฤติกรรมที่ไม่สุภาพอีก
เขาบอกว่าไม่ใช่อะไรหรอก วันนั้นที่พี่ยืนคุยกับหนูอะ มีหนูเห็นน่ะ อืม
ผู้หญิง ใส่เสื้อใส่ชุดสีขาว ยืนจ้องมาที่พี่อยู่ อืม อืม อืม
ถามว่าหนูอยากจะคุยกับพี่ต่อไหมถ้าแฟนพี่มองขนาดนั้นนะ ผมก็เฮ้ย หืม
ผมก็บอกว่า เฮ้ยเรามาคนเดียวน้องพี่มาคนเดียวพี่
มาโกหกอย่ามาอำเพราะว่าหนูอะ เห็นพี่อะมาเข้าห้องน้ำใช่ไหม อืม
แล้วก็พี่ผู้หญิงคนนี้ มองจ้องหนูอยู่ เพราะว่าตอนที่ผมไปขอบุลุงบุหรี่สูบเนี่ย อืม ครับ
คือผมจะเดินไปที่รถใช่ไหมผมก็ต้องสะกิดน้องน้องก็ต้องหันมา อืม
หน้าเขาจะหันมาที่รถพอดี ก็จะต้องหันหน้ามาทางรถก็จะเห็นเนี่ย ครับ
ผู้หญิงยืนตรงรถแล้วก็มองมาที่ผม ว่าผมเนี่ยคุยกับ
น้องเด็กปั๊มอยู่อะไรเงี้ยบอกผมมาคนเดียวพี่มาคนเดียว จริงๆนะ ครับ
แล้วก็จังหวะนี้เขาบอกว่าไม่แปลกหรอกเพราะว่าตอนกลางคืนนะ
เส้นนี้เขาไม่ค่อยเดินทางกันหรอกเพราะเกิด อุบัติเหตุมันเยอะ อืมอืม
พี่เชื่อไหมบางทีอะชาวบ้านเขาก็เจอแบบคนมาโบกมือเรียก ครับ
เป็นผู้หญิงโบกมือเรียก เออผมก็เลยถามว่าผมก็เลย
ขัดกับอยู่ในใจตรงที่ว่า ผู้หญิงชุดขาว เออ
แต่ตอนที่เราเจอก้มไปมันเป็นกางเกงสีดำ เออมันเป็นทีนี้ และสอง
เฮ้ย คืออะไรวะ อันเนี้ย คือ ผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่รู้เลยว่าผมเจออะไรมา
แต่ผมเจอระหว่างทางที่มาผมเจอมาเป็นแบบนี้ แต่เหตุการณ์ก่อนหน้านี้ อืมอืมอืมอืม
ครับ ที่จะเจอกับรถคันนี้ปัจจุบันรถคันนี้ผมให้น้องไปขับต่อแล้วนะ
ไปผ่อนต่อน้องก็บอกไม่เจออะไร ทีนี้ก่อนหน้านี้กับรถคันเดิมอะครับ
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เนี้ยย้อนกลับไปเมื่อประมาณเดือนเมษาปีที่แล้ว อืม
ตอนที่ขับรถอยู่อันนี้ไปต่างจังหวัด คือตัวผมเองเกิดอาการหลับใน อืม ครับ
ก็คือขับรถไปแล้วง่วงอะ ชอบขับรถตอนกลางคืน
ก็วิ่งเลนซ้าย ขับขับไป รู้เลยว่าหลับใน ง่วงมากหลับหลับหลับหลับ
ฝันว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดขาว อืม มาเรียก ครับ
ตื่น พอจังหวะตื่นขึ้นมาเชื่อไหมว่าข้างหน้าห่างไปแค่ประมาณ
ไม่กี่ร้อยเมตร มันจะเป็นต้นไม้อะหัก
แบบเอนลงมา ซึ่งมันอันตรายในเลนนั้นคือเขาเป็นเลนปิด อืม
ครับ ถ้าไม่ตื่น คือถ้าผมไม่ตื่นนะผมก็
ผมก็เลยมาคิดว่าหรือผู้หญิงคนนี้เสื้อขาวอะ อืม
เขามาดีนะ แต่คนที่วิ่งตามข้างนอกแล้วเข้ามาไม่ได้หรือกลัวเนี่ยไม่ได้กลัวเราหรือว่ากลัวพี่ผู้หญิงเสื้อสีขาวที่มากับเรา
อันนี้คือผมไม่รู้เลยผมสรุปของผมเองประมาณนี้
โอ้โหเดี๋ยวนะถ้าถ้าในมุมมองผม จากเรื่องที่คุณอรุณเล่ามาโอเคผู้หญิงคนนี้เขาอาจจะอยู่ในรถคันนี้แหละ
ซึ่งเขาเป็นใครอะไรยังไงก็ไม่รู้เขาอาจจะเป็นแม่ย่านางตามความเชื่อหรือจะเป็นอะไรก็ไม่รู้
แต่อีกอันหนึ่งที่คุณอรุณไปเจอตอนที่ไปจอดรถอยู่ตรงแยกแยกนั้นผมว่าเขาว่าอยู่ตรงนั้น
แล้วเราไปจอดตรงนั้นเขาไม่สามารถขึ้นรถเรามาได้หรือพยายามจะขึ้นรถเราแล้วขึ้นไม่ได้ อืม
ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะดูมันไม่เกี่ยวข้องกันถูกไหม
เด็กปั๊มเห็นว่าเป็นผู้หญิงชุดขาว คุณอรุณรับรู้และเห็นทางกระจกมองหลัง ว่าเป็นผู้หญิงชุดขาวครับครับ
แต่ตอนที่ลงจากรถไปแล้วไปมองรอดใต้ท้องรถไปเห็นอีกฝั่งหนึ่งเป็นชุดดำผมว่าตรงนั้นน่ะคือจุดของเขา

กางเกงดำยังไงก็ต้องออกเป็นเป็นชุดดำอยู่แล้ว เป็นไปได้ไหมครับว่าตรงนั้นมันคือมันอย่างที่อรุณอย่างที่คุณอรุณบอกอะมันเป็นแยก ครับ

ว่าเป็นไปได้นะเพราะเราไม่รู้ระยะเวลาที่ผ่านมาอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ได้ชินเส้นทางนี้ด้วย

ถ้าไปเจอที่พักอีกนี่โหจบเลยนะทริปนี้
คือถ้ามันไปเจอที่พักอีกก็แสดงว่าทริปทริปนั้นน่ะ
ซวย ซวยแล้วก็อารมณ์ศิลปิน

อยากจะเป็นเหมือนกับนักเดินทาง

หนึ่งคือไอ้การไปคนเดียวมันไปได้
แต่เราต้องรู้จักเซฟตี้

หรือว่าหลายที่ที่มันเป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยว

ผ่านป่าผ่านเขาผ่านโค้ง
แน่นอนว่ามันจะมีความอันตรายซ่อนอยู่

แบบ เข้าขับเข้าไปสมมุติไปอุทยานที่หนึ่ง

อยู่ที่วิจารณญาณของคุณแล้วนะ

มันคือมันคือสิ่งที่ควรคำนึงเอาไว้เลยถ้าเราไปคนเดียว
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่าจอดอย่าลงจากรถ
เพราะว่าบางทีคนน่ากลัวกว่าผีเยอะ
จริงครับ ผีเขาอาจจะแค่มาปรากฏตัวอยู่ตรงนั้นตามห่วงเวลาของเขา
แต่คนที่มาในรูปแบบของมิจฉาชีพเขาพร้อมที่จะทำร้ายเราอยู่ตลอดเวลา
อันนี้ไม่ได้บอกว่ามันจะมีทุกที่
แต่ทั้งหมดเลยเราต้องระวังตัวเอาไว้

บางทีมันมีความก้ำกึ่งอยู่ว่าขับรถไปตอนกลางคืน

แล้วเราต้องตัดสินใจว่าเราจะจอดหรือไม่จอดรับเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความตื่นเต้นน่ากลัว

ถือว่าคุณอรุณมีประสบการณ์ที่มันเกี่ยวข้องกับ

จริงๆแล้วระหว่างทางหรืออะไรพวกนี้

ขณะนี้มีเส้นทางที่ใกล้กว่า
ระยะร่นระยะเวลาได้ประมาณห้าถึงสิบนาที

นะไงก็พยายามเกาะเส้นเหลืองเอาไว้

นอกจากมันจะเป็นทางที่มันจะต้องบังคับไปจริงจริงไง

เพราะมันเป็นเรื่องที่เจอระวังครับ เขามาดูแล

แต่น้องที่ขับรถคันนี้ทุกวันนี้ไม่ได้เจออะไร

กระทั่งทุกวันนี้คุณอรุณขับรถไปไหนมาไหน

แค่ตอนที่บอกตอนเมษาที่ฝันที่มาปลุก

แต่ว่าทุกครั้งที่ขับรถคันเดิมอะครับ
มันก็จะมีความรู้สึกหลอนไปเลยนะ

ผมว่าคนที่ใช้รถใช้ถนนคนที่เดินทาง

กับคนที่ใช้รถยนต์ต่างก็เหมือนกัน

ครับ สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากค
และแขกรับเชิญของสถานีผีดุ

เยี่ยมเยี่ยนสถานีผีดุของเราแล้ว

ครั้งนั้นพี่เขามาเล่าเรื่อง
และวันนี้กลับมาอีกหนึ่งครั้ง

มาฝากชาวสถานีผีดุทุกท่าน

โอ้ เราไม่ได้มีโอกาสคุยไปครั้งที่สอง

วันนั้นเล่นเอาช็อกเหมือนกันตอนจบ

นะครับแล้วก็มาพร้อมกับเรื่องที่

ทริปสยองหลอนยกทีม

มันเป็นประสบการณ์ของใครอะไรยังไงอะพี่

ที่ทำไมยกทีมมันมันมีมูลสาเหตุ

เป็นตรงครับที่ที่มาได้

เมื่อเสร็จสิ้นของของของการทำกิจกรรมครั้งเนี้ย

มันมันมันเป็นจิ๊กซอว์ที่มาต่อต่อ

เพราะฉะนั้นทุกคนพร้อม

มันเกิดอะไรขึ้นกับเรื่อง นี้พี่ป๊อป ได้ครับเมื่อสิบ

ในสมัยนั้นกำลังมีวงการที่เรียกว่าบล็อกเกอร์

มันมีตั้งแต่บล็อกเกอร์การท่องเที่ยว

ในเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวมีรายการหนึ่งนะครับ
เมื่อสิบกว่าปีก่อนจัดการแข่งขัน
ลักษณะที่ว่า ผู้ที่เข้าแข่งขันเนี่ย
จะต้องไป รีวิวการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
ในจังหวัดที่รายการกำหนด นะครับ ครับ
โดยที่ว่าระยะเวลากิจกรรมเนี่ยสองวันหนึ่งคืน
โดยจะมีทีมงานเนี่ยตามบันทึกภาพ

ทีมที่ได้คะแนนสูงสุด หนึ่งถึงสอง ทีม

คุณจะได้ไปทริปในฝันของคุณ

ซึ่งซึ่งรายการเขาไม่บอกนะว่า

ครับ เขาบอกถ้าสนใจคุณก็ส่งรีวิวรีวิวมานะฮะ

หลังจากนั้นประมาณ สาม สัปดาห์

ว่าผมเนี่ยผ่านเข้ารอบ
สามารถไปแข่งในรอบถัดไป

สองแล้วก็บอกว่าวันเดินทาง

สาม ผู้ร่วมทีมของเราอะ

ที่จะไปก็ทราบว่าเป็นน้องผู้หญิง

แต่ว่าเขาจะได้ตามบันทึกได้ตรงไหนมา
แล้วก็ให้ส่งรายการภายในเจ็ดวัน

ก็ดูหลายอย่างน่าจะไปดีแหละ

พอถอนตัวผมก็เฮ้ยเอาล่ะทำยังไงล่ะ

บันเทิงทำวันแรกตีสามนัดไปขึ้นรถที่หน้าสตูดิโอ

จนเช้าจนจนตีสามแล้วแล้วมาขึ้นรถกัน

คราวนี้ในการเดินทางเนี่ย

ตรงอย่างนี้นะครับว่ารถตู้คันแรกเนี่ย
ทางทีมรายการนะฮะ หนีขึ้นไปทีม คันเดียวกันหมดเลย อืม
ยัดกันไปหมดเหลือคันที่สองอะคือ ผู้แข่งขัน อืม
มีอีกทีมหนึ่งผู้แข่งขันอีกทีมหนึ่งไปรออยู่บนรถแล้ว
กับอุปกรณ์ของรายการที่ใจอัดอยู่ในรถคันผม
ผมก็เอ๊ะหรือว่าเขาจะอำนวยความสะดวกให้เรา
ปรากฏว่า พอขึ้นไปบนรถเนี่ยก็เจอทีมหนึ่งก็มีเป็นผู้ชายทั้งคู่
ก็สมมุติชื่อคุณหนึ่งกับคุณบี

เพราะว่าตอนที่ผมไปเจอที่รถเนี่ยนะฮะ
เพราะว่าจะต้อง วางแผนท่องเที่ยวว่าจะมุมฉากตรงไหนตรงไหน

เราก็ตัวประกอบได้เที่ยวนี้ก็พอแล้ว

จะได้เล่าให้ฟังเพราะอ้นก็ยังไม่รู้กติกา

อยู่ลุกขึ้นแล้วไปนั่งเบาะหลังแถวสี่
ผมบอกเอ๊ะมันเริ่มแปลกๆตั้งแต่แรกเลยนะ

แล้วก็เอา สมอลทอล์กใส่หูฟังแล้วก็นอนไปเลย
ผมก็ เออไม่เป็นไรหรอกงานนี้เที่ยวฟรีก็แล้วกัน

พอไปถึงจังหวัดเป้าหมายทางทีมงานเนี่ย
เขาต้องการที่จะสร้างความแข่งขันให้ยุติธรรม
เพราะว่าคืออุปกรณ์ถ้ามันแพงมันก็จะดี
เขาก็เลยให้อุปกรณ์ของรายการให้ใช้อุปกรณ์ของรายการ
กล้องของรายการกล้องวีดีโอกล้องภาพนิ่ง
ผมก็เลยแบ่งโอเคอ้นเอา วีดีโอผมเอากล้องภาพนิ่งนะฮะ

ก็แยกย้ายกันแต่ละทีมพอถึงจังหวัดเป้าหมาย
แล้วเขาให้เงินด้วยนะฮะให้เงินในการเที่ยว
เขาบอกว่าหลังจากที่เสร็จนี้แล้วนะเขากำชับ
คุณต้องส่งรีวิวเขียนไว้ในบล็อกของรายการภายในเจ็ดวัน
แล้วก็ การใช้จ่ายเงินด้วยให้ทำด้วย
แล้วก็ยังมีอีกกิจกรรมหนึ่งคุณอย่าลืมนะว่า
จะต้องสร้างกิจกรรมหาเงินการกุศล ครับ
เนี่ยของโครงการที่ของรายการ

ตอนเช้าก็มีอะไรครับผมก็ไปเที่ยวที่ต่างอำเภอ
แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติพอบ่ายผมก็ปรับแผน

เหนื่อยหน่อยก็เปลี่ยนเป็นเช่าจักรยาน ใช่ เพื่อที่จะได้แบบประหยัดเงินด้วย ถ้าเช่ารถโหมันไม่ไหวก็ไปเช่าจักรยานไป ลุยๆหน่อยอืม อืม ครับ
ร้านจักรยานครับ พอผมบอกวัตถุประสงค์ว่าเฮ้ยผมมาเที่ยวเนี่ยเพื่อจะมารีวิว
จูงจักรยานเป็นเสือภูเขานะ สองคันมาให้ ใช่ไหมผมก็รับ
ส่วนเขาก็งงงแล้วเสร็จแล้วแต่คันของผมพิเศษนะ แกเอา ครับ
เบาะซ้อนท้ายอะ มันติด หลังอานผมอะ
ผมก็เอ๊ะอะไรวะสงสัยจะเอาบรรทุกของแล้วทำไมไม่ให้อีกคันหนึ่งนะ
ไอ้อ้นก็บอกอืมอืมไปเถอะไปเถอะนะ
ผมก็ไม่มีว่าอะไรก็ เราก็จะต้องเพราะว่าเราจะต้องไปตามเวลา
เพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวอันแรกของรอบบ่ายคือวัดแห่งหนึ่งในเมือง

คุณแจ็คใช่ไหมครับว่าจักรยานมันทั้งหนักทั้งหนืด

มันมันไปทำให้ให้เฟืองมัน

ตอนนั้นไปเก็บภาพอยู่ข้างๆกำแพงวัด
กำลังถ่ายภาพอยู่เงี้ยลงเงี้ยไม่ใช่ไหมครับ

เอ็งถ่ายเลยเหรอ ผมเงยหน้าไปโอ้มีผู้ชายคนหนึ่งนั่งยองๆเงี้ยนั่งชันๆเงี้ย ครับ ครับ
ผมนี่ขาวแซมดำนะครับหนวดนี่ขาวเลย
นั่งแบบบิดคออย่างเงี้ยเมื่อยนั่งยองอยู่ใต้พุ่มไม้
สวัสดีครับลุง ผมมารีวิวการท่องเที่ยวจังหวัดนี้ครับ
เสร็จแล้วผมก็เอา เราคนท่องเที่ยวเราก็ต้องไปมีปฏิสัมพันธ์ที่ดี
เอาภาพหลังกล้องไม่ให้ลุงดูนี่ครับลุงภาพที่ลุงว่าหัวเราะ
เห็นฟันหลอเลยเออดีนี่ว่ะผมก็บอก ลุงลุง ผมมาเที่ยวที่เดียวนะ
ผมลุงช่วยเป็นปฐมฤกษ์ได้ไหมช่วยบริจาค ลุงบอกหัวเราะใหญ่เอ้ยไม่เอาหรอกงี้ดีกว่า
เฮ้ยเองมีที่พักยังถ้าไม่มีที่พักอะลุงมีที่พักอะ
อยู่ตรงข้ามวัดอะเองข้ามถนนไปแล้วลงไปข้างล่างอะ
แพร่ของลุงเนี่ยโอ้โหพักให้สบายเลยเจอไหมดีมาก
ใช่ไหมบอกจริงเหรอลุงเฮ้ยจริงดูเถอะผมว่าเอ้ยขอบคุณครับลุงครับ
ผมก็รอสักพักจนอ้นมา สมทบกันอ้นอ้น เฮ้ยไปดูมีคนแนะนำที่พักให้
เราจะได้ประหยัดที่พัก ตอนนั้นผมไม่ได้คิดอะไรนะคิดว่าเฮ้ย
ก็ลงไปดูที่แพร่ แพร่ที่เป็นอะเป็นแพดัดแปลงที่แถวนั้นเขาเรียกแพลูกบวบไม้ไผ่

ก็คือเป็นไม้ไผ่ยาวโดยที่ว่าดัดแปลงปกติจะเป็นพวกที่พัก
แต่เขาดัดแปลงเป็นแพคล้ายๆเหมือนเชิงพาณิชย์เป็นร้านอาหาร ใช่ไหมฮะเป็นสองชั้น ครับ
ชั้นบนเปิดโล่งชั้นล่างก็มีห้องเล็กๆเหมือนกับเป็นห้องพักน่ะอยู่ข้างล่าง
แต่ข้างบรรยากาศข้างบนข้างล่างต่างกันนะฮะข้างล่างนี่เหมือนต้นไม้มันขึ้นครึ้มเลยรอบแพ
ทำให้แบบมันล่มลื่นอะมันแบบมันเหมือนกับ แดดไม่ถึงเลย
ผมก็เฮ้ยไม่เลวเฮ้ยบรรยากาศดีนะ ก็ลองสำรวจพอเดินสำรวจครับ
ตอนเหยียบในแพร่เสียงมันกรอบแคบกรอบแคบนั่นหมายความว่าแพเนี้ยมันเก่าพอสมควรแล้วครับ
ดูแล้วเฮ้ยมันจะพักได้เหรอผมก็เดินไปดูเรื่อยๆแบบ
จนไปที่ห้องนอนที่ว่ากะจะไปห้องพักปรากฏว่าที่ห้องพักเนี่ยนะ
ไม้ไผ่เนี่ยมันโดนลาเป็นดำหมดเลยแล้วบางส่วนมันจมลงไปในน้ำ ครับ
ผมบอกว่าโดนลุงหลอกแล้วมั้งเนี่ย สงสัยเนี่ยมาพักไม่ได้
แต่ยังไงเฮ้ยเราจัดฉากกันดีกว่าไหนๆเรามันนักถ่ายภาพเราจัดฉาก
จะฉากไงอ้นเดี๋ยวเราทำฟอร์มว่าเรามาพักที่นี่ อ่าถ่ายพักที่นี่กันเสร็จเราเล่นน้ำนะ ครับ อืม
เราก็ถ่ายเสร็จปุ๊บผมบอกอ้นอะต่อไปเล่นน้ำ แพมันไม่ค่อยดีนะมันชำรุด
เพราะงั้นเอาแค่ช็อตเดียว อ้นไปเปลี่ยนขาสั้นแล้วขึ้นไปชั้นบน ครับ
แล้วกระโดดลงมาเลยนะลงตรงนี้นะผมชี้ตรงหน้าเพราะผมตั้งกล้องเนี่ย
ชี้ตรงนี้ลงตรงนี้นะแล้วผมจะรอถ่ายพอผมบอกให้กระโดดกระโดดเลย
อ้นก็โอเคขึ้นไปข้างบน อ้นตะโกนมาบอกพร้อม
วะผมก็เฮ้ยทำไมเงียบจัง จะพูดซ้ำกระโดดซ้ำอีกทีปรากฏ เสียงคนวิ่งอยู่บนแพ
ตึงตึงตึงผมบอกเฮ้ยแพร่นี่นะฮะมันโยกนี่เลยอะ
ผมกลัวจะทับมาผมบอก เฮ้ยอย่าวิ่งใช่ไหม
สักพักหนึ่งเสียงเนี่ยพัวไม้ชั้นบนหลุดพัว เท้าไอ้อ้น
เหยียบไม้ทะลุมาเห็นข้อเท้าลงมาเลย
ชักเท้ากลับขึ้นไปสักพักนะฮะ
แม่เสียดายหันกล้องไม่ทันไม่งั้นบันทึกภาพ

ตกแพแท้ๆขึ้นไปกระโดดทัน
สักพักเสียงดังพลวดคืออ้นวิ่งลงบันไดไม่ได้วิ่งรูดลงมาได้พลวดมาเลย
พอเสร็จอ้นมาหน้าตื่นมาเสร็จปุ๊บ มาสะกิดผมพี่พี่พี่พี่
เก็บเสื้อผ้าใส่เป้ลากจักรยานขึ้นไปข้างบน

ผมก็เฮ้ยขึ้นตามไปข้างบนแพร่
ยืนปากคอสั่นผมบอกเหมือนกลัวอะไรบอกอ้นอ้น เป็นไรเหรอวะ
อืม พี่พี่รู้ป่ะผมเจออะไรข้างบน บอกเจออะไร อืม
ผมเจอมีคนแก่อยู่บนแพร่ชั้นบนสองอะครับนะพอผมขึ้นไปอะโอ้โหพี่
แกยิ้มเห็นฟันหล่อเลยผมอะแกขาวสองสีอะมีขาวแซมดำอะ
พอเห็นนั่นน่ะโอ้โหพอผมพูดว่าพอนะ
เขาคงจะมาเล่นอยากเล่นน้ำกับเราด้วย เหรอ
ผมบอกเนี่ยบอกพี่เล่นน้ำไม่เท่าไหร่พี่รู้เปล่าว่า
แกโชว์ลีลา แต่พลาดท่าท่าไหนไม่รู้เชือกอะไปพันตัวแก อืม
แกก็พยายามจะเอามือเนี่ย แกะเชือกแกะไม่ทันอะ
ผมเห็นว่าผมไม่รอแล้วพี่ใช่ไหมครับ
แล้วก็วิ่งลงตามมาเนี่ยแล้วขาไปเหยียบแพร่จะเป็นรูเลย
ขึ้นมาผมบอกโอ๊ยมันไม่ใช่หรอก
ลุงแกรอดอยู่แล้วเพราะเสียงตกน้ำไปอะ
แสดงว่าแกคงลงไปน้ำแล้วแค่นี้กลัวไม่ได้หรอก
พี่ยังไงนะอ้นบอกอย่าพักเลยนะที่แพร่ ครับ
แต่พักที่โรงเฮ้ยพี่มีโรงแรมติดกับวัด
มีโรงแรมติดกับวัด ผมเห็นเออเฮ้ยดีว่าเป็นโรงแรมติดกับวัด
เป็นโรงแรมขนาดเล็กเป็นสองชั้นชั้นล่างกับชั้นบน
ชั้นบนนี่แปะโรงแรมแปะหนึ่งคือชั้นบนเนี่ย

ครับ นะ อะไรก็ดีนะฮะมีห้องเอ่อห้องพักค่อนข้างสะอาด
มีอาหารเช้านะแต่ข้อเสียคือห้องน้ำรวม
พวกเนี้ยอยู่มากกว่าในปัจจุบันเนี้ย
เจ้าของเขารู้ว่าโอเคเรามารีวิวท่องเที่ยว
คุณพักข้างล่างนะคุณมีจักรยานจะได้สะดวกในการ เข้าออกเข้าห้องน้ำด้วย
ผมให้อัตราพิเศษคืออัตราพัดลม

แถมยังผมเพิ่มเตียงเสริมให้คุณเตียงนึงนะ
บอกเออทำไมเตียงเสื่อมนะครับเตียงใหญ่เนี่ยไม่เป็นไรหรอก
ให้เตียงเสริมจะได้นอนกันสบายมากันหลายคน
ผมว่าอะไรหลายคนอีกแล้ววะ มันผมบอกเอ๊ะชักเริ่มมา เออ
แต่ก็ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งคิดเพราะว่าเราต้องมีแผนเพราะว่าผมต้องไปเที่ยวอีกที่หนึ่ง

ใช่ไหมฮะก็ฝากของก็ขี่จักรยานไป
ที่เที่ยวอีกจุดที่สองรอบบ่ายก็คือเป็นจุดชมวิวบนยอดเขา
ที่อยู่กลางใจเมืองของจังหวัด
ก็ปั่นจักรยานขึ้นไปเสร็จพอขึ้นก็ยังไม่ทันตั้งกล้องยังไม่ทันจะเปิดอะไรเลยนะ
ฝนนี่ตกแบบโหไม่ลืมหูลืมตา

ใช่ไหมครับ จนแบบโอ้ยวันนี้ยุบกองเลยว่าถ่ายไม่ได้ละ
ขอไปกลับตั้งหลักที่โรงแรมแล้วกันแล้วก็วางแผนอีกทีเที่ยวไหน
ก็ปั่นจักรยานกลับในตรงช่วงช่วงที่ปั่นกลับเนี่ย มันก็มันมีทางในที่ปั่นอะเจ้าอ้นก็ไปนำหน้าผมก็ปั่นตามหลัง
ฝนก็ตกเรื่อยรถรับส่งนักเรียนอนุบาลฮะแซงรถผมอะ
เด็กนักเรียนตบมือเชียร์กันใหญ่เลยเฮ้ยแล้วก็ชี้ชี้โบชี้เบ ผมก็เฮ้ยเจอ ทักทาย

ปรากฏว่าเด็กเนี่ยตาไม่ที่มองที่ตัวผมนะมองด้านหลัง มองด้านหลังผม แล้วก็ชี้ให้แบบตลกอะ ผมก็เฮ้ยใครอยู่หลังผมวะ
หันไป ไม่มีโอ้โหแบบโล่งใจแบบตกใจมากโอ้ยโดนเด็กหลอกเปล่าวะเนี่ย ใช่ไหมฮะโล่งเลยแบบประเภทมาเสร็จปุ๊บโอ ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรก็ปั่นไปถึงโรงโรงแรม ปรากฏไปถึงที่โรงแรมก็ไปถึงในช่วงเย็น อีกทีมหนึ่งครับ กำลังเช็คอินที่โรงแรมเดียวกัน

กลายเป็นว่าสองทีมนี่พักโรงแรมเดียวกัน อื
ใช่ไหมครับก็สงสัยบอกเฮ้ยพี่ไปทำอะไรมาเหมือนลูกหมาตกน้ำเลย ก็บอกเฮ้ยทำไมเองไม่เปียกเลย
ใช่ไหมครับแต่ของทีมผมพอมาคิดโอ้โหแผนผมผมนะเที่ยวได้แค่ที่ที่เดียวเองอะ ใช่ไหมฮะ อืม

แล้วก็เจ๊งในตอนเย็นคืออะไรไหมครับ
ตามจริงแผนตอนเย็นผมกะว่าจะออกไปถ่ายวิถีชีวิตตอนกลางคืน
แล้วก็หาทุนบริจาคปรากฏว่าไม่ได้หา

ในตัวที่ทานที่โรงแรมเนี่ยก็ทั้งสองทีมก็ทานข้าวที่โรงแรม
หลังจากทานข้าวเสร็จ อีกทีมหนึ่งอะหนึ่งก็บอก
พี่ ผมมั่นใจเลยทีมผมต้องเข้ารอบแน่เลย
ผมขอเฮ้ยวันนี้ขอเป็นเจ้าภาพเลี้ยงเลย
ก็สั่งสุราอาหารมานั่งทานกันเลยอะ ครับ

เพราะว่าหนึ่งผมค่อนข้างจะเพลีย
วันนี้ขี่จักรยานมาทั้งวันผมขอไปนอนก่อนดีกว่านะฮะ
แล้วยังไงตามสบายนะผมก็เข้าไปที่ห้องนอน
ก็อ้นก็ตามมาห้องนอนผมก็เป็นห้องแอร์นะ

ปรากฏแอร์เสียงดังมากจนแบบเฮ้ยไม่ไหวละ
เปิดปิดแอร์ดีกว่าแล้วเปิดหน้าต่างนอน

ก็ผมก็นั่งเตียงใหญ่อ้นก็นั่งเตียงเล็กใช่ไหม
เตียงเสริมก็กะว่าเฮ้ยผมก็กะว่าจะเอาแผนที่มาดู

เดี๋ยวผมขอไปคุยกับอีกทีมนึงนะ
ตามสบายกุญแจไปด้วยแล้วกันเดี๋ยวสักพักพี่จะนอนแล้ว
ก็ออกไปผมก็นั่งดูแผนที่สักพัก
รีวิวพวกท่องเที่ยววันพรุ่งนี้แล้วก็นอน
เพราะจะนอนไปนี่หลับไปนะครับ
ผมมีความรู้สึกว่า อากาศมันหนาวมาก มันเย็น
แล้วมันมีลมพัดตั้งแต่หลังคอผมอะ
หลังคอนะครับจะถึงกลางหลังอะอยู่สองเนี่ยฟีบ

พอลืมมาตัวผมนอนคุดคู้อย่างเงี้ยครับ
ปรากฏเฮ้ยผ้าห่มผมหายไปไหน
ผมก็เฮ้ยผ้าห่มผมเอามือนะหลับตาฮะ

ก็ต้องเอาเท้าเพราะเท้ากวานไปจนสุดเตียงอะ

ก็จะดึงกลับมันดึงไม่ได้ก็เคลียร์ไป
ขานี่ไปสะดุดกับขาที่อยู่ในผมอยู่

ตอนนี้สงสัยมันเมาแน่เลยตอน นั้นมันไปนั่งเตียงเล็กครับ

มันพันตัวฮะผ้าห่มมันพันตัว
เป็นก้อนกลมเลยอืมเป็นก้อนกลม
คุมโปรงอะ จะดึงก็ดึงไม่ไหวอะ

สงสัย ต้องไปนอนเตียงเสริมแทนละ

ในเตียงเนี่ยนะครับ เตียงใหญ่

ส่วนเตียงเสริมนี่นะครับมันอยู่อยู่
ปลายเตียงน่ะแต่ว่าปลายเท้าจะไปทางหน้าต่าง

นอนไปสักพักหนึ่งอะมันมีแสงไฟเข้าตา
กำแพง ผมก็ในความรู้สึกตอนนั้นผมครึ่งหลับครึ่งตื่น

ปิดไฟแล้วก็ขึ้นมาเหนือรั้วครึ่งตัวเลย อืม

ขาวสองสีเห็นหนวดขาวนี่ชัดเลยยิ้มเห็นฟันหลอเลย เฮ้ย

ไอ้หนุ่มเมื่อกลางวันนี่เอง แกพูดว่าเนี่ยก็ฝนตกนะมาหามาหากบดิ จะกินแกงกบหน่อยบอกเอาเลย ผมก็เออไอ้หนุ่ม เมื่อตอนกลางวันน่ะลุงขอโทษ เออ ครับ
ที่แกล้งหลอกเองให้ไปที่แพ้ นะเห็นพวกเองเครียดกันก็เลยอยากหาอะไรสนุกสุขให้เอง ครับ
ลุงแม่งผูกมัดคอเนี่ยว่ะชักกระเดวกระเดวเนี่ยลุงเป็นผีเปล่าเฮ้ย

ถ้าเป็นผีป่านี้แหกไส้แหกตาหลอกแล้วนะ

เออเดี๋ยวไปแล้วเว้ยเบื่อ
ไม่อยากจะเจอไอ้พวกเนี้ยสักพักแกหันกลับไป
เองไปหลังศาลนะ ไปประมาณเนี่ยสักหน่อยเรื่องจะมีของดีให้เอง
ผมก็ของดีเลยวะใช่ไหมฮะก็ลุงก็หัวเราะแล้วก็ผ่านไป ผมก็นอนต่อ ครับ
นอนเสร็จปุ๊บตื่นตอนเช้า ตื่นตอนเช้ามาที่เตียงใหญ่

ตอนคืนเนี่ยเท้าเนี่ยไปสัมผัสเท้าคนในนั้นน่ะ

แล้วป่านนี้ไปทานข้าวอาหารเช้ามั้ง
ก็ไปที่ห้องอาหารของโรงแรม
ปรากฏว่าไม่มีไม่เจอใครเลย
ครับ ก็เอ๊ะอะไรวะสองคนนี้ไป

แล้วก็หนึ่งกับบีลงมาจากรถ ครับ
ผมก็โอ้มันมีที่มีที่ไหนเนี่ย

แต่แปลกผิดปกติตรงที่ว่า

เนี่ย หนึ่งเนี่ยเดินแบบขาแบบเหมือนเจ็บอะ

ตาซ้ายนี่เขียวปั๊บเลย

เพราะเนื้อตัวเป็นแผลโดนบาด

เมื่อคืนสองคนนี้เขาเกิดอุบัติเหตุนะ
แล้วเขาขอไปนอนกับทีมงานด้วย

เขาบอกเฮ้ยผีหลอกอะ

ขอให้เที่ยวตามแผนที่วางไว้ให้ครบ

เลื่อนเวลาปิดกองจากบ่ายสามเป็นสี่โมงเย็น
ครับ ก็ให้ทุกคนทีมตามแล้วฝากกระเป๋ากระเป๋าเสร็จแล้วก็

ผมก็ถามสามสามคนบอกเฮ้ยกินข้าวมายัง

ในช่วงที่กินข้าวเนี่ย ผมให้

สามคนเล่าให้ฟังเป็นเรื่องที่แบบ

มันไม่น่าไม่คิดว่าจะเจอนะฮะ
คือในตรงอ้นบอกว่าหลังจากที่แยกกับผมอะ

ไปที่สามสองคนที่กำลังนั่งทานเหล้ากันอยู่ครับ
ก็นั่งกินแบบติดลมอะคุยกันติดลม

สองสามแพ็คขึ้นไปทานบนห้องนอน
นอนหลับมีสองคนหนึ่งกระบีนั่งทานกันต่อ
ในบางอากาศมันเย็นทานเบียร์เยอะๆมันก็ปวดฉี่
เจ้าหนึ่งก็ไปยืนหน้าต่างนะฮะเพราะว่าจะลงมาข้างล่าง
รวมยืนข้างบนฉี่บนหน้าต่างเลย ฉี่ปุ๊บสบายใจสูบบุหรี่ โอ้
ยิ่งโวยวายเท่าไหร่นะ ไอ้เจ้าเจ้าบี ครับ

กว้างใหญ่ปรากฏในจังหวะที่ร้องเนี่ย
มือไปหยิบไอ้กระป๋องเบียร์ที่ยังไม่ได้เปิดอะ ครับ
โดนกลางหัวปรากฏหลบทัน แต่มีเสียงร้องดังโอ้
ข้างนอกเสียงร้องโอ๊ยแล้วตามได้บอกว่าใครคว่างหัวกูวะ

เจ้าบีก็ลุกขึ้นไปชะโงกหน้าตรงหน้าต่าง
ปรากฏว่ายังไม่ทันได้พูดอะไรเลยนะ
ยงขึ้นมาคือกระป๋องเบียร์กระป๋องน่ะครับ
โดนเบ้าตาปรากฏปึ้งล้มทั้งยืนนะปึ้ง
แล้วก็มือนี่จับร้องโอดโอยเจ็บอะ

มึงเจ๋งเจอกูข้างนอกได้เลยมึงออกเลย

ไอ้เจ้าตอนเนี้ยเจ้าบีรู้สึกเลือดเข้าตาแล้วฮะ
ไม่สนใจลุกขึ้นเปิดประตูวิ่งเข้าไป

ก็ ลุกขึ้นจะตามในจังหวะที่อ้นกำลังปิดประตู
ตรงหน้าต่าง เห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าต่าง ด้านนอก
คือลุงอะยิ้มเหงือกไม่เห็นฟัน ฟันหลอเหมือนเดิม
หลอเหมือนเดิมแล้วมันงงตรงที่ว่าข้างนอกมันไม่มีเทอร์เลสหรือไม่มีกันศาสตร์เลยนะ
มายืนได้ยังไงอ้นบอกไม่รอแล้วปิดหน้าต่าง

คราวนี้ฝ่ายเจ้าบีเนี่ย มายืนหน้าโรงแรมก็เห็นไอ้ตะลุงคนหนึ่ง
คนแก่ผมขาวแซมดำถือกระป๋องเบียร์
เอากระป๋องเบียร์มาทำเหยอะแห่ตาเงี้ย
แล้วหัวเราะว่าโดนกว่าแล้ว
บอกวันนี้ยังไงวะขอ อะไรนะอัดคนแก่ซะหน่อยนะ
ก็เดินข้ามถนนไปปรากฏลุงท่านไวมาก
เขาบอกวิ่งไม่กี่ก้าวลงไปถึงตลิ่งด้านล่างแล้ว อืม

ทั้งสองคนวิ่งไล่ไปสักพักหนีเข้าแพร่
ขึ้นไปบนชั้นสองใช่ไหมครับ
สองคนวิ่งขึ้นตามตามเสร็จมันนั่งหอบกัน
บอกโอ้ทำไมลุงมันเก่งขนาดนี้มันว่องไวมาก
คราวนี้เสร็จปุ๊บไอ้ลุงก็หัวเราะใหญ่

เจ้าหนึ่งแล้วแบบเฮ้ยมันแปลกนะกลางคืนอย่างเงี้ยแล้วมันนั่น
เจ้าบีเดินไปหาปรากฏว่าลุงเนี่ยก็จับเชือกแล้วก็โหนแกว่ง
เจ้าหนึ่งบอกมันชักเริ่มผิดปกติแล้วไม่ใช่แล้ว
ก็จะพยายามดึงมือเจ้าบีกลับ

ลุงเนี่ยโหแบบแกว่งหลบได้หมดเลยอะ

พันพันตรงคอจนแบบแน่นเขียว

มันตึ๊บตึ๊บตึ๊บแล้วก็ลงน้ำลงตูม สิ่งนั้นคือหัว สิ่งที่แกว่งกับ ครับ หัว

โอ้แบบมาเสร็จปุ๊บตะคนก็ลนมาเลย

ปรากฏไม้ไผ่อะบาดต้นขาเนี่ย
เลือดแบบไหลนองเต็มไปเลย
คราวนี้เจ้าบีต้องเริ่มมีสติแล้วก็ประคองกันลงมา
ปรากฏในจังหวะที่ลงลงบันไดมาเนี่ย
บันไดมันทั้งเก่าทั้งผุนะครับ

เดี๋ยวเหยียบเดี๋ยวสะดุดแพพังเพิ่งอะไรเงี้ย

อ้นชะงักสติกลับมาเลยอุ้ยจำได้
ทางนั้นคือทางลงแพตอนกลางวันนี่หว่า เออ

ปรากฏเห็นสองคนมาก็เลยข้ามถนนไปดู

เจ้าหนึ่งนี่หนักหน่อยเพราะว่า ตรงโคนขาเนี่ยมันเป็นแบบครับ
มันเหมือนโดนเส้นเลือดอะเส้นเลือดใหญ่
จะหารถตอนนั้นก็ไม่ได้เพราะมันดึกแล้วอะ ครับ
นะฮะตีสองตีสามนะพมรดึกมาก
ก็นึกถึงว่าเฮ้ยทีมงานก็เลยโทรไปหาทีมงาน
ให้รถทีมงานมารับพาไปโรงพยาบาลครับ
พอไปโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บโอเคก็
รักษาตัวเสร็จก็ขอนอนที่นั่นเลยเพราะ กลัวมากครับ
ผมก็เออฟังบอก มันอาจจะเหลือเชื่อผมบอก
เป็นไปได้ไหมว่าตอนนั้นผมยังไม่เชื่อนะผมว่า
เป็นไปได้ไหมว่ามันประติดประต่อขนาดผมเนี่ยเอาไปฝัน

คือเจ้าเจ้าอ้นมาเล่าเรื่องลุงให้ฟังเอาไปฝัน
แล้วพวกนี้ไปกินเหล้าไปด้วยอะสติสัมปชัญญะไม่มี
ไม่ได้ผมก็ยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะ

รีบไปเที่ยวกันเพราะว่าวันนี้จะได้เราก็ต้องเที่ยวไป

วันนั้นก็เที่ยวเราสามารถผมทีมผมสามารถเที่ยวได้ตามแผนเลยนะฮะ
แย่งมาเพราะว่าได้ครบหมดทุกที่เลยที่ของเมื่อวานไปไม่ได้

นึกถึงคำพูดลุง ไอ้จุดชมวิวเมื่อวาน นะ อืม อืม

เพราะตอนนั้นไปฝนตกเนี่ยผมไม่รู้ว่ามีครับ

เฮ้ยเดี๋ยวเราปิดที่นี่ดีกว่าแล้วลองไปดูที่ว่ามันมีอะไร

แต่มันมีแต่ป่าละเมาะ มันวิวจะสวยก็ไม่มี ครับ
ปรากฏว่ากำลังจะกลับในเนินลูกที่สามเนี่ย

ตัวยูคว่ำนึกออกไหมฮะแล้วบนบนแตเนี่ยเจาะรูเหมือนกับสำหรับห้อยแขวนอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมก็เอ๊ะมัน ครับ อืม
ก็ปีนขึ้นอะดันขึ้นไปปรากฏไอ้
ป่าละเมาะผมทำให้เห็นแบบวิวสวยมากครับ
เห็นภูเขาที่เป็นอุทยานแห่งชาติอยู่ไกลลิบลิบลิบ

บอกอ้นเฮ้ย เดี๋ยวเอาตรงเนี้ยเป็นถ่ายปิด
ถ่ายมุมสูงเสร็จแล้วพอเสร็จแล้วเราถ่ายแบบประเภทสามร้อยหกสิบองศาเอากล้องแพนแล้วหมุนถ่ายตัวเอง หมุนอืม
ระหว่างที่หมุนอะผมหมุนเพลินนะขาไปเหยียบไปร่องนั้น

โชคดีข้างล่างมันมีพุ่มไม้อะ

เหนียวเหนียว มันนุ่มๆอะ พออยู่มามันคือกระเป๋าเงิน ครับ
กระเป๋าเงินผู้ชาย มันเปียกน้ำหมดในนั้นมีธนบัตรไทยอะ ครับ
น่าจะเป็นของของชาวต่างประเทศ บอกเฮ้ยนี่หรือมั้งของดีที่ลุงบอก ครับ
บอกไม่เป็นไรไปเดี๋ยวเอาไปคืนก็ดีกว่า
ผมดูเวลาแล้วเฮ้ยรีบไปดีกว่าเพราะเหลือเวลาครึ่งชั่วโมงหมด
เพราะว่าถ้าเราไปเช็คอินช้าเนี่ยเขาปรับเป็นคะแนนนะ ครับ
ก็กะว่าจะเอากระเป๋าไปคืนเจ้าของค่ะ
ในนั้นไปดีไปเจอเจ้าทุกข์พอดีเลย
เจ้าทุกข์มีผู้หญิงผู้ชายสามีภรรยาคู่หนึ่ง

เมื่อวานเนี่ยตอนบ่ายสาม มาเที่ยวที่นี่
แล้วฝนมันตก ก็ก็รีบกลับบ้าน

ครับ เขาบอกเฮ้ยใช่นี่หว่าอันนี้พะบอกใช่ ฝรั่งบอกเออใช่
เลยก็เช็คดูทรัพย์สินครบผมก็โอเคถ้าครบแล้วผม
ขอกลับละผมต้องรีบไปแล้วกันสองสามีภรรยาก็บอกเออ
เขาแสดงน้ำใจบอกว่าเดี๋ยวเขาเอารถไปส่งให้ ผม ครับ
บอกโอเคได้ครับเอาไปรถไปส่ง โชคดีที่ว่าเขาเอารถ
กระบะมา เอารถกระบะขึ้นก็เอาจักรยานขึ้นก็นั่งไป
แล้วก็ผมก็เล่าเรื่องโครงการที่เรามาถ่าย คราวนี้ไปถึงร้าน
จักรยานผมเอาจักรยานไปก็ขอบคุณ เฮียบอกที่เฮีย ครับ
จากยามไอ้เฮียทักผมเฮ้ย เอาอีกคนนึงกลับไปแล้วเหรอบอก
ใครอะ เอ้า น้องผู้หญิงอีกคนนึงน่ะ นะผมส เฮ้ย
สั้นอะเหมือนสาวมั่นอะ นะนะสาวหล่ออะ ก็บอกเออ อ่า ครับ
เหรอจริงเหรอผมบอกอ้นเฮ้ยมีวะอ้นบอกอืมอืม อ๋อใครวะผมก็
รีบไปต้องรีบไปที่โรงแรม คราวนี้เสร็จปุ๊บก็ไปที่โรงแรม
ไปถึงโรงแรม ก็ถึงก่อนเวลาสิบห้านาที นะ ทางผู้หญิง ครับ
คนภรรยานี่ก็หยิบ หยิบซองขาวให้
ผมรู้เลยว่าเป็นเงินผมบอกเฮ้ยผมไม่รับเงิน
เราไปเก็บได้โดยบังเอิญผมไม่ได้ต้องการทรัพย์สินอะไร

แต่ฟังเธออยู่อะเห็นบอกเธอจะทำโครงการไม่ให้เหรอ
ยังไม่ได้เงินเลยอะ เอาเงินก้อนนี้ไปแล้วกัน นะ อ่า ครับ
เพราะเอาขอบคุณมากถ้าทำบุญผมรับใช่ไหมไปเสร็จปุ๊บ
ก็ในระหว่างที่ไปนั่งรอบอกอีกทียังไม่มาอีกทีไม่มา
รถก็ยังไม่มาผมบอก อ้น มันมีเรื่องหนึ่งว่ะ
ที่มันคาใจพี่อะไรเหรอวะไปวัดกัน
อ้นบอกไม่ไป ทำไมอะเดี๋ยวไปเจอลุง
บอกเฮ้ยกลัวอะไรมากับพี่เฮ้ยพี่ไม่เห็นกลัวเลย
ไปไปเจอลุงกันไปก็ก็ไปที่วัด
ผมก็ไปจุดตรงที่ผมถ่ายรูปเมื่อวานเนี่ย

ที่กำแพงวัดส่วนใหญ่ก็จะมีที่เก็บอัฐิถูกไหมครับ เป็น ใช่

ในตรงจุดนั้น มันมี กระป๋องเบียร์
วางเป็นเศษเต็มไปหมดเลยโอ้โหแบบเป็นขยะเลย
ครับ ทั้งกระป๋องเบียร์ทั้งซองขนมอะเต็มไปหมด
ผมเราดูเฮ้ย รูปใครวะ
รูปผู้ชายคนหนึ่งอะผมขาวๆแซมดำ หนวดสีขาว เฮ้ยเฮ้ย
ผมบอกเฮ้ยลุงนี่ว่ะ
ใช่ไหมผมบอกเฮ้ยมามามา เราช่วยเก็บขยะก็เก็บขยะกัน

ไอ้ตรงศาลาที่ที่เป็นคล้ายๆมีเก็บรูปแกใช่ไหมครับ
มันเป็นคล้ายๆเป็นสาสารเล็กๆนะครับ ครับ

มีรอยเท้าเหยียบเหมือนใครมีรอยเท้ามาเหยียบบนศาลอะ
เพื่อที่จะชันตัวขึ้นเหนือกำแพง

พอเสร็จแล้วก็เฮ้ยเราขอเข้ามากัน

ว่าที่พวกเราอาจจะไปล่วงเกินอะไรเงี้ย

ในทีมอีกทีมหนึ่งที่เขาอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ

ในก้มกราบเสร็จผมเริ่มสังเกตว่าเฮ้ย

นามสกุลนี้คือชื่อเดียวกับโรงแรมที่เราพัก

ก็มีป้าแม่ครูคนหนึ่งท่าทางแก่ๆแหละ

เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยแกมาเปิดแพขายร้านอาหารเนี่ย
อยู่ตรงฝั่งตรงข้ามโรงแรมเราเนี่ยใช่ไหมป้าก็ไปเป็นแม่ครัว ครับ
สักพักหนึ่งขายไม่ดี นะ ขายไม่ดีแกก็เลยปิดกิจการ ครับ
แต่แกก็ยังนอนอยู่ที่แพร่นะแล้วป้าก็เลยมาเป็นแม่ครัวอยู่ที่โรงแรมนี่แทน
ครับ แต่แกก็พักนอนพักแต่เนี่ยแล้วก็ขึ้นมากินข้าวที่โรงแรมเนี่ยทุกวัน
นะครับ จนวันหนึ่งอะเดือนเนี่ยแกหายไป หายเป็นเดือนเลย ก็สงสัยว่าแกไปไหน
ปรากฏเขาไปเจอบอกว่าแกเป็นศพ นะศพแกนี่โดนแขวนเชือกอยู่ข้างๆแพ อืม
ครับ บางคนสันนิษฐานว่าแกก็บอกก็จำไม่ได้เพราะนานแล้ว
พยายามทรมานเพื่อที่จะให้บอกว่ามีทรัพย์อยู่ตรงไหน บางคนก็บอกว่า
แกขี้เล่นจะตายแกไม่ค่อยเครียดแกอาจจะโหนแล้วพาดมาแล้วเชือกไป
สรุปแล้วกันง่ายๆนะแกตายแล้ว แล้วเจอแกเหรอ ผมบอกไม่รู้ยังไงอะสักพักหนึ่งทีมงานมาครับ รถทีมงานมาเหลือรถตู้แค่คันเดียวมารับผมผมเฮ้ยหรือว่าเรามาช้าเหลือรถตู้แค่ทีมเดียวปรากฏว่าไม่ ครับ
ใช่ครับ อีกทีมหนึ่ง
กลับไปตั้งแต่เช้าแล้ว กลับไปแต่เช้าพร้อมกับไอ้ทีมงานอะ
กลับไปหมดแล้ว เหลือ เหลือผมกับรถตู้ ทีมงานทั้งหมดเหรอเฮ้ย
หนีไปหมดผมบอกมันทำไมหนีไปหมดวะ ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าขึ้นรถคราวนี้กำลังจะขึ้นรถเสร็จปุ๊บ
พี่พี่พี่ แฟนพี่อะแฟนพี่อะกลับไปแล้วเหรอ
กลับไปแต่เช้าเหรอวันนี้ผมไม่เห็นเลยตอนบ่าย
แฟนคนไหนวะแหมพี่ทำเป็นฟอร์มแสดงว่าพี่เจ้าชู้ดิ
แฟนถึงขนาดจะต้องมามาดูเลยว่าพี่มาแข่งจริงหรือเปล่า
อืม บอกคนไหนวะ พี่ก็ผู้หญิงอะ ผมสั้นๆนะ
คล้ายๆสาวหล่อเลยอะตัวเล็กๆอะบอกเฮ้ย ได้ไง
ก็จริงอะพี่ตอนที่ผมไปขึ้นรถซิสตูอะ ใช่ไหม
ตอนผมจะขึ้นตามไปอะตอนแรกผมจะนั่งข้างพี่ ครับ
พี่ผู้หญิงก็มองผมตาเขียวอะ ผมก็เฮ้ยไม่กล้านั่ง
ผมเลยต้องย้ายไปนั่งที่สี่แล้วก็ผมก็ไม่อยากจะเห็นภาพแก
ผมก็เลยหูฟังปิดแล้วก็หลับไปเลย นะแล้วไปตอนที่ ครับ
มาที่โรงแรมอะเหมือนแกยังโกรธผมอยู่นะ พอเข้าไปในห้องอะ
แกก็นั่งหันหลังแล้วแกไม่ยอมพูดเลยนั่งก้มหน้าตลอด
ผมก็อึดอัด ผมก็เลยออกมาดูอีกทีมนึง
แล้วก็ขอเขาว่าเดี๋ยวผมขอนอนด้วยนะ ไม่นอนแล้ว อ้าว
เพราะว่าพี่มากับแฟนสงสัยแฟนพี่ไม่พอใจ ครับ
ผมก็เฮ้ยใครวะผมก็งงเฮ้ยใครวะ ผมก็บอก เออเออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้มันจะต้องนั่นไป
ก็ไม่บอกกับอ้นหรอกผมก็เออเป็นแฟนก็แฟนจบจบไป
พอกลับไปเสร็จปุ๊บก็ส่งรีวิวกับรายการ ครับ
หลังจากนั้นอีกประมาณเอ่อสักน่าจะประมาณเกือบเดือน
ก็ประกาศผลการแข่งขันดีมทริปหนึ่งในสองทีมเนี่ยปรากฏว่า ครับ
ทีมงานเซอร์ไพรส์ผมมากเลย บอกเฮ้ย ทีมผมหาเงินบริจาค ครับ
ได้มากกว่าทุกทีมรวมกันเลย บอกไปทำอะไรมันเหรอ ครับ
ผมบอกอ๋อผมทำความดี ก็คือเงินของของผู้หญิงคนนั้นนะให้ มาเนี่ยเออ ครับ
เยอะเยอะพอสมควรแสดงเม็ดเงินมันเยอะเขาเลยให้มา
ใช่ไหมทีมงานแล้วปรากฏรวมมาเสร็จการตัดสินน่ะ
เขาก็รวมเวททั้งเม็ดเงินการทำกิจกรรมการทำปรากฏทีมผมอะ
ได้คะแนนติดหนึ่งในสองได้ไปเที่ยวดรีมทริป ครับ
ก็เตรียมนัดหมายไปเที่ยวดรีมทริปกันเลยใช่ไหมครับ
ไอ้วอนก็ดีใจมากโอ้ได้มาแล้วดรีมทริปครั้งนี้ได้ไปเที่ยวต่างประเทศ
เขาจัดให้ไปเที่ยวต่างประเทศ เลย อ่า ไม่ได้ไปทำไอ้นั่นโหความฝันของหมู่บ้านเลย
ได้ไปเที่ยวต่างประเทศดีใจในวันที่เดินทางก็ไปที่สนามบินก็รอ ครับ
แล้วก็โอ้ขอให้เดินทางในปลอดภัยนะเที่ยวให้สนุกต่างประเทศ
แล้วเอารูปสวยๆมาลงบล็อกของรายการนะ ครับ
บอกพี่ผมมีเรื่องคาใจผมอยากจะถาม อืม
มีเรื่องอะไรเหรอ พี่ครับ ผมอยากทราบเหตุผลจริงๆว่าน้องผู้หญิงอะ
ทำไมถึงถอนตัว นะ พี่ก็บอกเออ เรื่องนี้นะจริงๆแล้วเนี่ย อืม
ทางรายการเพิ่งทราบก่อนที่จะแข่งประมาณหนึ่งอาทิตย์เนี่ย
ที่น้องรู้นะที่เราแจ้งไปนะ น้องเขาประสบอุบัติเหตุ
เสียชีวิต เสียชีวิต
แต่ทางรายการเนี่ยต้องปิดไว้เพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนเสียขวัญกำลังใจ
แล้วกำชับเลยผมบอกว่าผมถามไปพวกทีมงานไม่มีใครบอก ครับ
ผมบอกว่าเขาอะเป็นคนกำชับเลยทีมงานไม่ให้บอกเลยนี่กับใครไม่ให้ใครรู้ อืม
นะแต่คิดดูสิวันแรกอะมันบอกมันเห็นอะไรก็ไม่รู้มันหนีขึ้นไปคันแรกกันหมดเลยครับ
มันปล่อยปล่อยผู้แข่งขันไปอยู่อีกทีมหนึ่ง อืม
ริงๆมันต้องแบ่งกันใช่ไหมครับอัดไปอยู่ทีมอยู่คันแรกกันหมดเลย
มันบอกมันเห็นใครก็ไม่รู้มันหนีไป
บอก เออ พี่เดี๋ยวพี่พอจะมีรูปไหมผมอยากเห็นรูป

น้องส่งบล็อกมาให้ผมอะในบล็อกอะรูปตัวอย่างเนี่ย อืม
ก็เป็นแค่ตัวการ์ตูนไม่ได้เป็นรูปผู้หญิงเนาะ
กดแกก็บอกเลขาให้เอาโทรศัพท์มาเปิดดู อืม
ในรูปน่ะเป็นน้องผู้หญิงผมสั้น
ตัวเล็กๆสาวหล่อเลยแหละ เออ
ใช่แล้วแน่นอน แสดงมาเที่ยวกับเราด้วยแล้ว ครับ ครับ
ผมบอกเออ มานี่เสร็จปุ๊บผมก็เออขอบคุณ
แกบอกว่าเออแล้วเรื่องนี้นะไม่ต้องไปบอกกับใครนะ อืม

นะผมอะครับครับครับไปเสร็จปุ๊บก็นั่งรอในระหว่างรอเรียกขึ้นเครื่อง
เจ้าอ้นมาสะกิดพี่พี่พี่พี่บอกทำไมเหรอ
แฟนพี่มาด้วยป่ะผมก็เฮ้ยหันดูเฮ้ยมาเลยวะ อ่า
มาเลยบอกบอกเปล่าพี่ผมล้อเล่นผมบอกเอ้ยถ้ามึงรู้เรื่องจริงก็หนาวเหมือนกันแหละ
ผมก็นั่งนึกในใจนะผมบอกเฮ้ยน้องสงสัยว่าน้องในจิตสุดท้ายเขา
เขาพะวงเขาอยากจะมาเที่ยว แต่ผมบอกตรงๆนะน้อง พี่ไม่กลัวหรอก ครับ
ครับ แต่ Product Manager ก็บอกมันเป็นเรื่องที่แปลกมากนะ อืม
แกบอกว่าแกติดต่อผู้แข่งขันตัวสำรองอะไม่มีใครว่าง
ไม่มีใครสะดวกที่จะมา ไม่ได้เจ้าอ้นเนี่ยแหละแล้วที่แปลกที่สุดคือเจ้าอ้นน่ะ ครับ
เป็นคนที่อยู่อำเภอเดียวกันหมู่บ้านเดียวกันกับผู้หญิงคนที่เสียชีวิตนี่เลย อื
ที่ขนลุกนี่คือเรื่องมันไม่ได้น่ากลัวเลยนะ แต่มันแบบไม่ได้น่ากลัวครับ
สนุกจังเลยอะ คือ มันเป็นการเจอผีที่สู้ชีวิตมากเลยนะพี่
ก็แบบมันคือพอดีว่าเราไม่ คือผมไม่เคยแบบเจอแบบว่า เออ
ผมโชคดีตรงที่ว่าไม่เคยเจอผีที่มันน่ากลัวมันเป็นลักษณะของจริงจนบางทีบางอย่างนี่เราแยกไม่ออกว่าสิ่งที่เราเห็นคือสิ่งที่ ครับครับ
ที่เขาพิสูจน์ไม่ได้หรือหรือ เปล่าเราไม่รู้ บางทีบางที เราไม่รู้นะครับว่าสิ่งที่เราคุยเนี่ย เออ อืม อืม
คือมีตัวตนจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ นะครับ ครับ เท่ากับว่าสิ่งที่พี่ป๊อปเล่าให้พวกเราฟังทั้งหมดน่ะ
มันเหมือนกับมีอะมีน้องเขาแหละ จิตสุดท้ายของเขาที่เขาอยากจะไปแข่งขัน
ใช่ และยังมีสิ่งลี้ลับอื่นที่เขาอาจจะรับรู้ได้ว่าเออคนนี้เข้ามาเพื่อที่จะมาโปรโมทกับสถานที่ของเขาจริงๆนะ
การโปรโมทก็แน่นอนครับมันช่วยให้เกิดรายได้ ให้เกิดนักท่องเที่ยวเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วคนก็แห่เข้ามาเที่ยวครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณลุงคนนั้นบอกว่าอ๋อที่หลังศาลมันมีของดีอยู่ นั่นก็คือวิว ที่ตัวของพี่ป๊อปได้ เออ
แล้วก็ตกลงไปแล้วก็ไปเจอกับกระเป๋าที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาทำตกเอาไว้ นั่นคืออีกหนึ่งของดี ที่พี่ป๊อปได้มา ครับ วีวี
มันกลายเป็นเงินบริจาคของทริปทริปนี้ แล้วมันก็ทำได้ทำเป้าได้สูงที่สุด ทริปนี้ไปเลยใช่ ใช่
นี่อย่างที่บอกว่าเรื่องนี้มันมันมีความตื่นเต้นไอ้จังหวะตอนที่ อ้นอะเจอผมว่ามันก็น่ากลัวสำหรับเขา
แต่สำหรับคนฟังอย่างเราเรื่องนี้ มันกลมกล่อมมันสนุกมากเลยอะ เออเป็นเป็นเป็นทริปที่ สมัยนี้กำลังฮิตสู้ชีวิต สู้ชีวิตจริงๆพี่ มันแนวอย่างเงี้ยนะ ตัวนี้ สู้ ชีวิต
แล้วก็พี่ป๊อปมาแต่ละเรื่องเอาจริงนะคือมันผมว่าที่พี่ป๊อปเห็นพี่ป๊อปเจอทั้งหมดมันต้องย้อนกลับไปเรื่องที่พี่ป๊อปเล่า
เคยจะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ปรากฏว่าจับพัดจับผูต้องไปไปรับขัน
ไปเปิดตาไปทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างที่ เพื่ออะไรก็ไม่รู้
ใช่ครับไม่ได้รู้เลยก็คือเหมือนเราหาทางออกอะเราไม่รู้จะ พึ่งอะไรแล้วเราก็ต้องอะไรที่มันทำให้เราสบายใจครับ
แล้วมันสิ่งสิ่งนั้นมันก็ติดตัวพี่มา พี่เจอพี่เห็น อะไรลักษณะแบบเนี้ย ครับ ครับ
แล้วก็ตอนที่คุณลุงบอกว่าได้ยินเสียงกระป๋องแสดงว่าแกกำลังพูดถึงบ้านของแก ที่อยู่ข้างกำแพงวัด อือฮะ

มีวัยรุ่นอะมันคงมากินแล้วมันคงมาทำอะไรแถวนั้น
ใช่ครับแล้วไปลงตรงข้ามกำแพงแล้วไปลงตรงบ้านแกหมดเลย นั่นมาอีกทีนึงอืม
โอ้สนุกฮะคุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวของพี่ป๊อปนะครับที่มาถ่ายทอดให้พวกเราได้ฟังกันในสถานีผีดุของเรา

สวัสดีครับ สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจาก
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรา
อีกหนึ่งท่านนั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อย

ถ้าหลายท่านกลับไปย้อนฟังจะได้ยินเสียงคล้ายๆเป็นเสียงเด็ก

ประมาณนี้ลองไปหาฟังกันได้
แต่วันนี้เจ้าตัวนั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อย

ปกติเนี่ยติดตามแล้วก็พูดคุยกันผ่านทางโทรศัพท์

วันนั้นที่โทรมาเล่าเรื่องชิงช้าตะเคียน
และที่มีเสียงเด็กแทรกขึ้นมา

ไม่มีเด็กไม่มีเสียงไม่มีทีวี

เพราะว่าเราก็ต้องการสมาธิ เวลาเล่าเหมือนกัน อืม
แต่หลายคนที่ฟังนะวันนั้นได้ยิน

เพราะว่าหลังจากที่วางสาย
ก็วันนั้นผมนั่งเล่าที่โรงเรียน
ผมนั่งเล่าอยู่หน้าอาคารคนเดียว

เขาก็เปิดฟังอยู่ในห้องปกครอง

ผมเล่าจบผมก็เดินกลับไปจะเข้าห้อง ครับ

เราก็เลยบอกเฮ้ยไหนกอให้พี่ฟังดิ

ครับ ก็เลยลองฟังดูเปิดลำโพงเลย

ขอบคุณค่ะประมาณนั้น นะครับ
นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นณตอนนั้น
แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเดินทาง

แต่คุณวอร์มมาพร้อมกับเรื่องหกคืนเจ็ดวัน

มาคุณวอร์มพาเราไปกันที่เรื่องนี้

ที่จังหวัดหนึ่งทางภาคใต้

เราจะอยู่ในป่าเนี่ยเจ็ดวันหกคืนเลย
ระยะทางโดยรวมที่เป็นรอบใหญ่ที่เคยเดินกันนะครับ

เดินเท้าแปดสิบหกกิโลบนภูเขา
คือแค่เราเดินทางลาบเราก็เหนื่อยแล้ว

ขึ้นลงเอาจริงจริงว่าผมไปขึ้นถ้ำนาคี

ผมเดินแบกเป้ โอ้ โห

บรรยากาศก็คือ ป่าใต้ครับมันต้นไม้มันเป็นป่าเบญจพรรณ
ต้นไม้จะรกมากคือมีทั้งไม้เล็กไม้ใหญ่ต้นหญ้า
ขึ้นจะมีทางให้เราเดินก็คือแค่นิดเดียว
เราก็เดินกันไปทั้งหมดสมาชิกยี่สิบสามคน
ไม่รวมเจ้าหน้าที่ไม่รวมลูกหาบอีกสิบสองคน

ใช่ครับซึ่งเวลาเดินเนี่ยเดินป่าทุกทีมเลย

เพื่อที่ว่ามีกลุ่มเดินเร็วกลุ่มเดินกลางกลุ่มเดินช้า ครับ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่กับลูกหาบประกบเป็นชุดไป อืม
ผมเดินกันเนี่ยวันแรกไม่มีอะไร

พอมาวันที่สองเนี่ยด้วยความที่เราแบกน้ำหนัก
วันนั้นผมแบกเป้ไปสามสิบกว่า โอ้โห

พอเดินไปวันที่สองเราออกจากแคมป์

ผมเจ็บมาจากทริปก่อน

มันก็เจ็บสะสมมาวันนั้นก็เลยเดินช้า

พี่ไปเลยเพราะว่ายังไงมีกลุ่มหลังเราอีกห้าคน

ก็ปล่อยเขาเดินไปผมก็เดินมาคนเดียว
จนประมาณ น่าจะสี่โมงกว่า

บรรยากาศนะครับฝนตกวันนั้น

เพราะว่ามันเป็นดินเป็นดินเหลืองคือเหยียบปุ๊บมันก็แป๊ดไปเลย
แล้วกลุ่มหน้าเขาเดินกันไปหมดแล้วบางคนก็นั่งลงมั่งอะไรมั่ง
ทางเดินเราไม่เหลือแล้วเหลือแต่ทางสไลด์
ก็เดินมาแล้วล้มพอผมล้มปุ๊บ
ผมแบกเป้แบกถุงขยะอะไรมากองกลางเนี่ย
ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเราเหนื่อยมากแล้วแล้วมือก็โดนมีแผลมีอะไรมา
ก็เลยปลดเป้วางทำแผลเสร็จ ประมาณห้าโมง กว่า
อันนี้ผมก็ไม่ได้ดูนาฬิกาเนอะเดินมา
ช่วงนั้นนะครับวันวันที่สองเนี่ยลักษณะคือการเดินอะมันจะเป็นสั่นอย่างนี้
เราจะเดินขึ้นอย่างเงี้ย แล้วสันเขา
ใช่ครับแล้วเราก็จะไปเดินลงเพื่อไปหาน้ำ ครับ
ผมเดินมาถึงประมาณสักกลางเข่าในช่วงกำลังลงที่ผมล้มเนี่ย อ่า
ได้ยินแล้วว่ามันมีเสียงน้ำอยู่ทางขวา
ซึ่งพี่หัวหน้าทีมเขาก็บอกว่าวันนี้เราเดินง่าย
คือเราขึ้นยอดเก้าร้อยเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราดิ่งลง
เจอน้ำปุ๊บเราก็เดินไปแคมป์เขาบอกเรามาแบบนั้น
ณว่าตอนนั้นเราอยู่คนเดียวแล้ว ผมก็เดินลงสั่งมา
เราได้ยินเสียงน้ำแล้วมองไปทางขวาครับพี่แจ๊ค
เราเห็นแสงลงมาอ่านั่นหมายความว่าคือในป่าที่มันทึบเนี่ย
ถ้ามันมีแสงแสดงว่าตรงนั้นไม่มีต้นไม้
ถ้าที่ไม่มีต้นไม้ก็แสดงว่าตรงนั้นคือคลอง ครับ
หรือเป็นพื้นน้ำหรือเป็นทุ่งโล่ง
แล้วเราได้ยินเสียงน้ำนั่นหมายความว่าตรงนั้นคลองแน่นอน ครับ
เราก็เลยเข้าใจว่าเดี๋ยวพอเราลงสรรปุ๊บเนี่ย
เราต้องเจอน้ำแหละหรือไม่ก็อาจจะไปหักขวาข้างหน้า
แล้วก็เดินสั่นมา ฟ้าเริ่มมืดแล้วเราก็เจ็บ
แล้วน้ำผมเหลืออยู่นิดเดียวเพราะว่าเขาบอกว่าไม่ต้องแบกไปเยอะ
เดี๋ยววันนี้เราเดินถึงน้ำเรากินน้ำในคลองได้
ก็เดินลงมา ไปเจอภูพร ภูพรเอาอธิบายก่อน
ภูพรคือรากไม้ ที่ปูดขึ้นมาจากดิน
เพื่อยึดต้นไม้ไม่ให้โค้นเราเรียกว่าภูพร
ผู้พรส่วนใหญ่จะขึ้นในต้นไม้ที่อยู่ริมหน้าผา
หรือริมเหว หรือเป็นทางชันมาก
ผมเดินจากภูพรนั้นลงมาประมาณสักเกือบร้อยเมตร อืม
ลงมาปุ๊บฟ้าเริ่มมืดครับคือในป่าครับ
มันจะไม่เหมือนเราอยู่กลางแจ้งในเมืองนะ มันมีต้นไม้คุมเราหมดเลย
แล้วเดินมามันมืดลงเรื่อยจนเรามองไม่เห็นทางแล้ว

ก็มองซ้ายมองขวาเดินไปจนสุดภูพรคือลักษณะตรงนั้นไม่ใช่เดิน
แล้วปีนลงครับชันประมาณสักแปดสิบองศาได้
ก็ปีนลงแล้วเป้มันก็หนักมันก็ทวง
พอเดินลงมาปุ๊บเป้มันเกี่ยวมันเกี่ยวกับหนาม
ผมก็เลยหยุดแล้วก็ปลดเป้พอปลดหนามปลดอะไรเสร็จ
จะเดินต่อพี่แจ๊คผมเจอลักษณะขาไก่

ข้างหน้าน่ะสามทางกับข้างหลังที่เราเดินมา
อยู่ลงดิ่งลงมาเลยนะแล้วก็เจอขาไก่

เป็นสามแยกอย่างเงี้ยกับถอยหลัง

เจ้าหน้าที่คนที่นำเนี่ยเขาจะฟันมาตลอด

เขาจะเอามีดฟันกิ่งไม้เพื่อให้ดู
ให้คนที่เดินตามหลังดูว่าทางนี้นะทางนี้นะ
แต่รอยฟันนั้นมันเก่ามาก
ก็เลยเอ๊ะหรือเราจะมาผิดทางวะ
แล้วเสียงน้ำที่เราได้ยินณตอนแรก
ตอนนี้มันยังไม่มืดที่เรายังเห็นแสงลง

เราก็เลยเข้าใจว่า สันเนี้ย
เราไปลงฝั่งนี้หรือเปล่าแต่เพื่อนลงทางขวากัน
เราก็เอ๊ะ เอายังไงดี
เพราะว่ายิ่งเดินยิ่งถล่ำลึก
ใช่ไหมเวลาสมมุติเราเดินถ้าเราหลงจริงๆเนี่ย

เพื่อให้คนที่เขาตามหาเราหาเจอ

แล้วถ้ายิ่งเข้าลึกสัตว์ใหญ่ก็เยอะ
ก็เลยตัดสินใจว่าอะโอเค

เพื่อที่ว่าอย่างน้อยถ้าเราลงผิดทางจริง

ครับ ก็เลยตัดสินใจปีนกลับขึ้นมา
ผ่านไอ้ภูพรสามชั้นสี่ชั้นเนี่ยขึ้นมา
แล้วเหนื่อยเหนื่อยมากกว่านั้นเหนื่อยแย่เลย

แล้วก็วู้ลงไปข้างล่างไม่มีใครตอบ

ไม่มีอะไรใดทั้งสิ้นครับคืออยู่กับความมืด

พอเราปิดไฟหัวปุ๊บเนี่ยเราไม่เห็นอะไรเลย

ก็เลยวู้อยู่พักหนึ่งไม่มีใครตอบ
ดูนาฬิกาทุ่มประมาณทุ่มเกือบเกือบทุ่มครึ่งแล้ว
มันคือหัวค่ำสำหรับในเมือง

แล้วก็มีเสียงแมลงแบบแป๊ะขึ้นมา

เราให้เวลาตัวเองอีกสิบนาที

หรือไม่มีใครลงมาหาเราเราจะผูกเปรย์ตรงนั้น
เราจะนอนตรงนั้นแล้ว ใช่เพราะว่าในป่าเนี่ย มันมีสัตว์ใหญ่ มีทั้งช้างทั้งกระทิง จะปักหลัก
หรือว่าพี่ใหญ่อื่นที่เราไม่รู้จักอีกเยอะ
ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเดี๋ยวเรานอนตรงภูพรนี่แหละตรงรากไม้อย่างน้อยมันกันข้างให้เรา

เพิ่งจะนั่งกำลังลื้อเป้ครับกำลังจะแกะเปรย์มาผูก
แสงไฟพี่แจ๊คส่องจากยอดเขาลงมา
คือเรามองขึ้นไปนะไฟมันก็วับแวบตามใบไม้นะ

คือห้าคนสุดท้ายที่เดินชุดสุดท้าย มา
ก็เลยบอกลงมาลงมาเขาก็เลยเดินตามลงมา

ลงมาปุ๊บในห้าคนนี้มีคนเจ็บหนึ่งคน
ก็เลยโอเคเรานั่งประถมพยาบาลกันอะไรกัน

ต่อให้เราหลงเราก็มีหกแล้ว

ข้างล่างรอยฟันมันชัด

เขาก็เดินลงไปกับพี่อีกสองคน

วอนไหนสามแยกมันมีทางเดียว
ก็เลยเฮ้ยนะดูดีผมลงไปผมเห็นสามทางนะ
ซึ่งเราเป็นคนเดินป่าเรามีประสบการณ์อยู่แล้ว
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีเราจะไปเห็นสามทางแล้วเราคิดไปเองหรืออะไรไม่ใช่
คนที่ไม่มีประสบการณ์ยังพอเข้าใจได้
อาจจะลนลานหรือว่าอยู่คนเดียวเกิดเกิดกลัวขึ้นมา ครับ
แต่เรามีประสบการณ์ เราบอกว่ามันเป็นสามทาง
เขาก็บอกว่ามีทางเดียว อะโอเคถ้าน้ายืนยันมีทางเดียว
ทุกคนขึ้นเป้ ที่อยู่กับผมอีกสามคนก็ขึ้นเป้กัน
แล้วก็เดินลงไป พี่แจ๊คเชื่อไหมเหลือทางเดียวจริง
เหลือทางซ้ายชัดเลยซึ่งทางขวาเป็นเหว
เหรอครับขนลุกอุ้ยขนลุกว่ะเดี๋ยวนะ
สมมุติถ้าตอนนั้นตัวของคุณวอร์มตัดสินใจ
เลือกที่ไม่ใช่ทางซ้ายไปทางขวา

คือลักษณะเข่าลูกนี้ลงมา
เนี่ย แล้วมันต้องบิดซ้ายแล้วถึงจะหักขวากลับ
ซึ่งอีตรงเวิ้งว่างเนี่ย ตัดลง

ให้ทุกคนในทริปดู

ซึ่งอีกแค่ห้าสิบเมตรผมถึงน้ำแล้ว
แต่ณตอนนั้นผมไม่ได้ยินเสียงน้ำครับ
พอลงไปปุ๊บมันเสียงน้ำชัดเจนเลย

เพราะว่าที่เนี่ยสถานที่เนี้ย

คือนักท่องเที่ยวธรรมดาจะไม่ได้เข้าไป
นอกจากคนเดินป่ากับเจ้าหน้าที่
แล้วก็ชาวบ้านที่เขาหาของกิน
แล้วก็ผ่านไปผ่านแคมป์นั้นมา

วันที่สามก็ไม่มีอะไร
แต่ว่าระหว่างเดินเนี่ยพักกินข้าว
ครับ กรุ๊ปนั้นอะที่เราแบ่งกันไปเนี่ย

นั่งกินข้าวกันอยู่แล้วก็ขึ้นเป้จะเดินต่อ

มีคนใส่เสื้อสีส้มสองคน
คนใส่เสื้อสีส้มที่อยู่ในทีมนั้นมีคนเดียว
แต่ตอนที่นับมีสองคนแล้วนั่งอยู่หลังพุ่มไม้

อันนี้คือวันที่สามครับณวันที่สามเนี่ยตอนนั้นผมไม่รู้
เพราะเขาไม่ได้เล่าให้เราฟังเขาเพิ่งมาเล่าเมื่อวันนี้
วันนี้ผมโทรไปหาเขาว่าเดี๋ยวผมจะมาออกรายการ
ผมโทรไปเขาก็เลยเล่าให้ฟัง ครับ
พอมาวันที่สี่เป็นแคมป์ที่เป็นเหมืองเก่า
เคยเป็นเหมืองก็จะเป็นลานริมน้ำมีน้ำมีลำทาน
ผมก็นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เราเป็นแคมป์กลางตรงนั้น
แล้วก็นั่งหั่น ทำกับข้าวอะด้วยความที่เราไปเป็นสตาฟนะไปช่วยเขา
ก็ได้ยินเสียงพี่คนหนึ่งที่เป็นหัวหน้าทีม

ผมก็นั่งหั่นอยู่ก็เงยหน้าขึ้นมา
เขาก็กรอกน้ำอยู่อะไรอยู่เขาไม่ได้เรียกผม
แต่ผมได้ยินเลยว่าวอร์มผมก็เงยหน้า
เพราะโดยปกติเวลาเขาจะใช้อะไรเรา
เขาจะเรียกวอร์มเอานั่นให้พี่หน่อยอันนี้พี่หน่อย
แต่นี่เขาเรียกวอร์มผมก็เงยหน้า

คือถ้าเป็นคนปกติทั่วไปอย่างผม
อะไรพี่ฮะผมจะขานรับไปก่อนอ่าใช่
แต่โดยนิสัยผมผมเป็นคน

ผมจะเงยหน้ามาหาคนที่เรียก
ใช่มันเป็นนิสัยผมตั้งแต่เด็กแล้ว
คือเด็กก็โดนพ่อโดนแม่ว่าเรียกทำไมไม่ขาน
แล้วโดนมาประจำมันเป็นนิสัย

ประมาณนั้น อันนี้เป็นนิสัยจริงๆ
แล้วก็เลยพอโตมาถึงได้รู้ว่าเออมันเป็นข้อดีนะ
เพราะว่าบางคนขานรับอย่างนี้อาจจะโดน

กูเงยหน้าขึ้นมาอ๋อไม่ได้เรียกกู
ทำกับข้าวต่อ ก็ไม่ได้สนใจอะไร พอมาคืนที่ห้า ระหว่างทางไปเนี่ย คืนที่ห้ามันเป็น เป็นลานหิน
คือฝั่งหนึ่งเป็นหินเลย แล้วก็มีน้ำขั้นกลางแล้วก็เป็นหินอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็เป็นภูเขา เหมือนกับเรานอนอย ครับ
ในร่องเนี้ย ไปถึงอะผมไปถึงคนสุดท้ายคือเราเดินปิดท้ายมา ไปถึงไปเจอเหรียญสองบาท เหรียญบาทเราวางอยู่สองเหรียญ วางอยู่บนหิน
แจ๊คคนเดินป่า คุณเดินมาวันที่ห้าแล้วอะ

เพราะมันไม่มีร้านค้ามันไม่มีอะไรจะต้องใช้เงิน

แต่มันมีเหรียญวางอยู่สองบาทอยู่บนหิน
เราก็เห็นเราก็เก็บไว้ในใจไว้ไม่ได้คิดอะไร
แต่ก็สงสัยนะว่ามันมาจากไหน
เพราะว่าธรรมดาสมมุติว่าเราถอดเสื้อผ้าอาบน้ำริมคลองริมน้ำกันเนี่ย
เหรียญมันก็ต้องอยู่ในกระเป๋าหรือต่อให้เขาลื้อออกมาอย่างนี้
มันก็เป็นไปได้แต่นะตรงนั้นมันมีแค่เหรียญ

ซึ่งมันน่าจะผิดปกติ
ใช่มันผิดปกติมากเพราะว่ากลางป่าครับ
ที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีอะไรใดทั้งสิ้น

ทุกคนจะต้องโหลดกระเป๋าตังค์ใส่เป้ใส่อะไรก็ว่ากันไป ครับ
ผมไปเจอเหรียญสองบาทก็ไม่ได้คิดอะไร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
คือวันนั้นมีแคมป์ทั้งหมดสองแคมป์
ก็คือแคมป์สตาร์ทกับแคมป์นักท่องเที่ยวที่เขากางกันเอง

ผมก็เดินถือเบ็ดไป ไปตกปลาอยู่ท้ายน้ำ
มันเป็นคุ้งแล้วก็ไปยืนตกจนฟ้ามืด
ฟ้ามืดปุ๊บเราก็เริ่มเดินเดินกลับจะกลับมาแคมป์ staff เรา

เขาเรียกให้ผมนั่งเรียกให้นั่งคุยกัน
กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยประมาณน่าจะเจ็ดแปดคนได้ ครับ

เขาก็ถามเรามีผู้หญิงในกลุ่มคน
ก็ถามว่าพี่มาเดินป่านะพี่เคยเจอผีไหม

มึงถามเรื่องอื่นดีกว่าว่าแบบเฮ้ย เขาห้ามจริง
ใช่ พี่เดินป่าพี่เคยเจอผีไหม บอกเฮ้ยไม่เคยเจอหรอก
แล้วเรื่องแปลกพี่เคยเจอไหมไม่เคยเจอไม่มี
คิดมากเรามาเที่ยวบ้านเขาเราก็ทำตัวดีเขาก็ไม่ทำไมเราหรอกมั้ง
คือในความรู้สึกผมมันเป็นแบบนี้ ครับ ในอาคารในที่บ้านเราหรืออะไรเงี้ย
ผมจะไม่ค่อยกลัวแต่ถ้าในป่าเนี่ยผมบอกตรงผมไม่กล้า ผมไม่กล้ามากเลย
คือเราเป็นคนใจถึง เราค่อนข้างจะผงผางอะ ท้าทาย แต่ในป่าผมไม่กล้าไม่กล้า

ฟังด้วยความที่ว่าคนเหล่านั้นเขามาจากกรุงเทพ
มีเรื่องหนึ่งจะแนะนำให้ว่ามันเป็นเคล็ดลับเวลาเดินป่าเป็นเคล็ดเล็ก
ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนก็ตามเนี่ย
คือเราจะเอาเงิน ห้าบาทสิบบาทหรือบาทเดียวก็ได้วางไว้หัวนอน

แต่เราวางเหรียญไว้แล้วเป็นพิธีแล้ว

คนชุดก่อนก่อนที่มาเดินเนี่ย
มีคนหนึ่ง ชื่อคุณบี ครับ คุณบีเขาเถียงขึ้นมา
แล้วทำไมต้องใช้เหรียญใช้บิตคอยน์ไม่ได้เหรอ
ใช้คริปโตซื้อได้ป่ะนั่นไงเทรดได้ป่ะ
เราก็เลยเงียบ โอเคคุณไม่เชื่อ
แล้วเราก็ในความรู้สึกเราเราไม่ได้โกรธเขานะ
คือเชื่อใครก็เชื่อมัน เราก็ไม่ได้พูดอะไร

เสร็จแล้วเราก็นั่งคุยกันผมก็เล่าเรื่องชิงช้าตะเคียนนี่แหละ

เสร็จปั๊บแยกย้ายประมาณห้าทุ่มครึ่ง
เขานอนตรงนู้น ผมมานอนตรงกลาง

ผมเดินไปเก็บของที่แคมป์สตาฟ

ผมผูกเปรย์ไว้ตรงนั้นมีทั้งหมดสามหลัง

ผมก็เดินกลับเปซึ่งเปอะพี่แจ๊คเปเดินป่าครับ เวลาเราผูกเราผูกตึงแล้วเราผูกสูง เพื่ ครับ อ่า

กวางเลี่ยงอะไรเงี้ยจะได้ไม่ชนเรา จะไม่เป็นการเหมือน ช้าง อ่า โอเค ครับ ไม่ไปขวาง ทางสัตว์ ประมาณนั้น เราจะผูกสูงเลยก็คือระดับอก
แล้วผมผูกเหนือหินคือเราปีนหินขึ้นเพื่อที่จะกระโดดเข้าไป ครับ
ผมก็ขึ้นไปนอนประมาณน่าจะเที่ยงคืนได้
ครับ แล้วคราวนี้พอนอนปุ๊บผมถอดเสื้อนอนไงยุงกัด
เพราะเปรย์มันเป็นเปรย์บางเราเอาของน้ำหนักเบาไปเปรย์มันบาง
ผมก็เลยตื่นมาว่ายากันยุงพ่นพ่นพ่นพ่นเสร็จ
ผมขึ้นไปนอนใหม่ นั่งสูบบุหรี่ก่อน สูบบุหรี่เสร็จ
ผมก็ปิดซิป แล้วก็นอน
จังหวะที่เรากำลังไหลอะครับเราฟังเพลงนะเปิดโทรศัพท์ไว้หัวหัวนอน

หลับแล้วเราเรารู้ตัวจะหลับแล้ว ปั้งอุ้ย ปั้งอย่างนี้เลย

หรือขยม ครับ แต่ที่ผมโดนอะมันโยกอย่างนี้

ใช่เป็นลักษณะไกลเปย์เลย
ไฟฉายคาดหัวเนี่ยหยิบขึ้นมาเปิดรูดมุ้งแล้วส่องดูรอบเลย
ใจที่คิดตอนนั้นไม่ได้กลัวผี

เพราะว่าพี่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเสือลงมากิน

ใช่เราจะได้เรียกทุกคนให้ตื่น
พอส่องไปปุ๊บพี่แจ๊คไม่มีอะไรเลย
ทุกอย่างอยู่ในความสงบเงียบกิ๊บเหมือนตอนเราก่อนเราขึ้นนอนเลย

ใจเราคิดอะเฮ้ยอาจจะเป็นเพราะความเหนื่อยเรานอน

แต่คนเราครับถ้านอนกระตุกเปรย์มันก็โยกแค่นี้ไง
ต่อให้มันปึ๊กขึ้นมาเราก็โยกแค่นี้โยกขึ้นลง
อาจจะเป็นความอ่อนของต้นไม้อย่างนี้

โยกกับมีคนมาไกวคนละเรื่องกัน
เหมือนเปรย์เด็กอะพี่โยกอย่างนี้เลย
ก็เลยนอนไม่หลับ ครับ
นั่งสูบบุหรี่เดินวนไปวนมาอยู่เนี่ย จนตีสาม
ขึ้นไปนอนอีกทีหนึ่งหลับ ครับ

เราจะเดินจากแคมป์นี้ไปแคมป์คืนสุดท้าย
คืนสุดท้ายน่ะเป็นแคมป์ที่มีการสู้รบ ครับ
ในอดีตประมาณสักสี่สิบปี

ระหว่างทางคุณบีเนี่ยเขาเดิน สี่คน

ผมก็ไม่รู้นะว่าเขานึกอะไรอันนี้คือเพื่อนในกลุ่ม
เขาเล่าให้ผมฟัง บอกว่าระหว่างเดินมาเนี่ยอยู่ดีๆพี่บีแกก็
ด้วยความคาใจอะ เฮ้ยทำไมคนเราถึง ให้ค่ากับโลหะวะ ทำไมต้องไปให้ค่ากับเหรียญวะที่เหรียญมันเป็นโลหะ
คือเขาเป็นเด็กเมืองอะไรประมาณนี้แหละมั้ง ทำไมคนเราถึงให้ค่า
กับโลหะ จริงๆนะเจ้าป่าเนี่ย แม่งคือทากเว้ย
เพราะป่านั้นทากมันเยอะพี่คือเราเดินเราดึงแกะไม่ไหวหรอก
พากย์เยอะมาก เขาบอกว่า ทำไมคนเราถึงให้ค่ากับโลหะเนี่ย
มากกว่าเลือดว่ะ เรามาเดินเนี่ย
เราโดนเก็บค่าผ่านทางเนี่ยโดยทากเว้ยแล้วเจ้าป่าเนี่ยคือทาก
คือเขาไม่เชื่อไง อันนี้เพื่อนเขามาเล่าให้ฟัง
แล้วก็เดินมา ระหว่างทางไปแคมป์สุดท้ายเนี่ย
พี่ลูกหาบอะหัวหน้าหัวหน้าลูกหาบนะ
เขาเตือนเขาบอกว่าแคมป์สุดท้ายเนี่ย
มันมีทั้งช้างทั้งกระทิงครับ ให้ระวังถ้าเจอ
ให้หยุดก่อนดูอาการก่อนว่าจะวิ่งหรือจะหยุดหรือจะยังไง

พี่แจ๊คหัวหน้าลูกหาบแบบเอามือตบหน้าผากอย่างเงี้ย

ผีสางยังพอเข้าใจได้ว่าอาจจะเห็นหรือไม่เห็น ใช่ครับ

เพราะว่าเขาก้าวก้าวเดียวเขาถึงเราแล้ว

ผมเดินตามเจ้าหน้าที่ที่ฟันไม้
แล้วตอนหลังเรารอชุดหลัง
คนที่เดินปิดท้ายมาผู้หญิง

ไม่กลับสักทีว่าเขาก็เดินไม่ได้สนใจเลย

ผมอีกคนนึงที่เลี้ยวเข้าไปคือใคร

สมมุติหลงเดินตามไปหลง

คนเดิมเนี่ยเห็นลูกหาบ
เอาไม้กิ่งไม้เสียบเหงือกปลา

เหมือนที่เห็นผมเดินแยกไปฉี่
คนนี้เขาเห็นร่างที่สองเนี่ย

ตรงนั้นน่ะนะเหมือนตัวซีอะ

แล้วก็กลับบ้านแต่เรานอนกันในเวิร์กนี้

ออกมาที่ถนนแปดกิโล อืม

เฉพาะเขาลูกนั้นแปดกิโล ก็ไกลโคตรไกล
ขึ้นสี่ลงสี่เป็นตัวเอเลย

นี้คนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟัง ครับ

ใจเย็นคือเขากางแคมป์กลางอยู่
ทำกับข้าวอะ เขา
รั้นเขาไม่ฟังไหนมีดอยู่ไหนพี่เอามาดิผมจะตัดต้นไม้นิด
หน่อย คนที่เล่าให้ฟังอะคือเขาบอกว่ามันมีตออยู่ตอเดียว
คือตรงนั้นน่ะพี่แจ๊คเวลาเราไปถ้าเราไปเดินรูทเนี้ย
เราจะต้องแคมป์ตรงนี้ทุกคนครับนั่นหมายความว่าจะมีคนคอย
ถางต้นไม้อยู่ตลอดมันก็จะเป็นตอเล็กโผล่มา
แต่เขาไปเจออีตอเนี้ยอยู่ตอหนึ่ง ไม่รู้เขาข้องใจอะไรกับตอเนี้ย
ครับ เขาเอามีดอะฟัน พี่แจ็คเชื่อไหมเข้านิ้วตัวเอง
เกือบขาด อุ้ยเหรออีท่าไหนวะ ผมก็ไม่เข้าใจ
เกือบขาดแล้วเขาถือมือเข้ามาอย่างนี้เลือดคือนองมาเลยนะ
อันนี้ผมไม่ได้มีเจตนาตอกย้ำซ้ำเติมนะ
คือเล่าเป็นอุทาหรณ์ เขาถือนิ้วมาหา หัวหน้าทีมเรา ครับ
ทำแผลให้หน่อย แล้วหน้าเขาถอดสีเลยผมไปถึงปุ๊บอะ อ่า
คือเห็นเขากำลังนั่งหิ้วอยู่อย่างเงี้ย แล้วเพื่อนอีกคนเอามือปิดตา ครับ
ลุงเขาก็ทำแผลให้ ก็เลยถามเขาว่าพี่เขาไปโดนอะไรมา
บอกว่าโดนมีด ใจเราคิดอะ โดนมีดคนนำทางหรือเปล่าวะ
ไปเดินแซงเขาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าวะด้วยความห้าวหรือความคึกขนองอะไรประมาณเนี้ย
ก็เลยถามว่ามีดใคร บอกมีดลูกหาบ
ใจเราคิดว่างานเข้าแล้ว ลูกหาบฟันนักท่องเที่ยวเปล่าวะ ครับ
เพราะเราเป็นทีมดูแลเนาะ งานเข้าเราแล้วไงใจเราคิดอะ
ก็ทำแผลกันไปเขาก็บอกไม่ต้องพูด อะโอเคแล้วก็จบ
พอตกดึก ก็เลยเรียกพี่คนนี้มาคุยบอก
ถ้าผมเล่าให้ฟังเชื่อผมไหม อ่า
เขาก็พูดกับผมว่าโลหะเนี่ยจะมีค่ามากกว่าเลือดได้ยังไง อ่า
เรามาเดินป่าเนี่ยถ้ากินเลือดเราอะ เลือดก็เป็นค่าผ่านทางไง
ทำไมคนไปให้ค่ากับโลหะมาก อะไรประมาณนี้
แล้วนี้เขาโดนโลหะ ให้ได้เลือดอะ อืม
ซึ่งมันเหลือเชื่อพี่แจ๊คเราก็เลยย้อนคิดถึงคำพูดเขาอะ
มันเป็นการลบหลู่ไหม เราก็เลยอะโอเคลุงลุงคนนี้ที่เป็นหัวหน้าทีมเรา
เชื่อเขาก็เข้าเต็นท์ไปนั่งเหมือนขอขมาไปนั่งสวด อืม
เสร็จปั๊บออกมาก็เลยคุยกันว่าเดี๋ยววันรุ่งขึ้นเนี่ย
มันเป็นวันสุดท้ายแล้วทุกคนต้องออกจากป่าเนี่ย เดี๋ยวจะให้ลูกหาบ พาคนนี้ออกไปก่อนเพื่อรีบไปโรงพยาบาล
เพราะณตอนนั้นห้าโมงกว่าแล้ว เราเดินไม่ได้
อย่างที่บอกคือฟ้ามืดปุ๊บเนี่ยต้องอยู่กับที่
เพราะสัตว์เขาจะออกหากิน อืม
เช้ามาตีห้าครึ่งผมกำลังต้มกาแฟอยู่ตื่นมาต้มน้ำชงกาแฟ
หัวหน้าคนนำทางเนี่ยเดินมาหาผม พี่วอมครับ ไปไม่ได้แล้วนะครับ

ช้างเดินรอบแคมป์เลยครับ พอพูดอย่างเงี้ยพี่ผม ขนลุกเลยโอ้โหอยากเจอไง เหรอ

ช้างเดินรอบแคมป์เลยพี่ไปไม่ได้นะ

แต่ถึงหมอเร็วที่สุดยิ่งดี

สรุปได้ออกประมาณเจ็ดโมงกว่า โอ้โห

เพื่อให้ช้างเขากลับเข้าป่าเข้าไป

พี่หัวหน้าลูกหาบเนี่ยเขาบอกเลยนะว่า

แล้วพอกลับจากนั้นมามันก็เหมือนกับว่า
เขาก็ค่อนข้างจะซอฟต์ลง

หัวหน้าคนนำทางก่อนมานะ
เขาเล่าให้ฟังเพิ่มมีทีมของลูกหาดที่เขาโดนสิง

เป็นแคมป์ที่มีการสู้รบ กันอยู่ตลอดครับ

ใช่โดนสิงคือผม

ไปเขาวางระเบิดตายกันหมดแล้ว เขาพูดอย่างเงี้ย ครับแล้ว
ก็เป็นอย่างนี้ตั้งแต่คืนนั้นจนวันออกต้องเอา
ล็อกเอวเพื่อหิ้วออกจากป่ามา ไม่ให้ เขาวิ่งหนีไปไม่หายครับเป็นอย่างนั้นอะ เป็นจนจบทริปอะ คือต้องคอยเอาผ้าปิดหน้าปิดตาเขาไว้ไม่ให้เขาวิ่งหนีไปอะ แทบจะล่ามอะ แล้วตอนเดินออกก็คือต้องกอดเดินออกมาเลย ไม่หายเลยเหรอ เฮ้ยเออ แล้วเขาแล้วเขาบอกไหมว่าไปหา
ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเขาทำพิธีแก้ให้
เขาเป็นอาการอย่างนั้นจนไปถึงในหมู่บ้านเลย

อยู่ดีเหมือนก็เป็นอาการนั้นเลย

ข้างนอกไม่มีใครอยู่แล้วตายกันหมดแล้ว

ถ้าเป็นเคสลักษณะแบบนี้แสดงว่าตัวของคนนี้

แต่ด้วยประสบการณ์เขาไม่น่าเจอ
แต่ก็ยังงงว่าทำไมเขาถึงโดน

ครับ อันนี้คือทริปเดียวกันกับที่โดนสิงนะครับ
เขาโดนทหารใส่ชุดสีดำมาเดินตามตั้งแต่วันที่สองจนจบรูทวันที่

เดินตามตลอดเดินคือหันไปก็เจอหันไปก็เจอเป็นเงาเดินตามถือปืน
ถือปืนลูกซองเดินตามตลอดเลย
อย่างนี้ดีหรือไม่ดี ผมเหมือนเขาถือถืออรักขาอย่างนี้หรอ?
ประมาณนั้นผมก็ไม่รู้ว่าเหตุผลที่เจอคืออะไร
แต่คือพี่คนนี้เขาเป็นคนเดินแบบไม่ค่อยสนใจใครอะ
เราอยากนอนตรงไหนเราก็นั่งพักตรงนี้จนถ่วงเวลาลูกหาบเสียเวลาอะไรประมาณเนี้ย อืม
ลูกหาบเขาก็บ่นมาว่าแบบเฮ้ยมันเสียเวลาคนอื่นทำไมไม่รีบเดิน
คือแกเดินมาแกเหนื่อยแกนึกจะนอนแกก็นอน
ครับแล้วแกก็เจอนะทหารเดินตามตั้งแต่วันที่สอง
คือมาเดินให้เห็นมากดดันให้เห็น
มึงเดินไปสักที จนวันที่เจ็ดนะครับ
แล้วก็มีนั่งสูบบุหรี่ใต้เปรย์ก็มี

เอาเป็นว่า ป่านี้ถ้าไม่เชื่อนะครับ
ถ้าใครหลายคนไม่เชื่อผมอยากให้ไปลอง

ใช่ถ้าไม่เชื่อสิ่งที่ผมเล่า ไปลองแล้วจะรู้

แล้วก็คือแคมป์สุดท้ายเนี่ยเราเดินไปเนี่ย

มันไม่น่านอนมันมันไม่สบายใจอะ

พี่โก้ผมไม่ชอบแคมป์นี้เลยว่ะ

ถ้ากลางคืนปวดขี้พี่ไม่กล้าขี้นะเขาพูดอย่างนี้

เช้ามาตีสี่แกจะลุกไปทำธุระ
ซึ่งในป่าเนี่ยเราต้องทำธุระหลบอยู่แล้ว

พี่โก้บอกว่าถ้าที่เนี่ยตื่นมา

มันเป็นบรรยากาศที่แบบมีต้นไสสองต้นนะครับ

แล้วพอเข้าไปนอนรู้สึกอึดอัด
มันเหมือนเหมือนไม่ได้อยู่แค่เราอะ
เหมือนไม่ได้มีแค่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่คนเนี่ย

เรามองไปทางไหนมันเขียวมันมืดไปหมดเลย อ่า
ผมเดินป่ามานะผมรู้สึกอึดอัดกับแคมป์เนี้ยที่สุด

ไม่ชอบเลย แต่ก็ต้องนอน

แต่ผมรู้ว่ามันคงแบบอึดอัด
มันคงมืดมันคงมีแต่อันตราย
อารมณ์เหมือนให้พี่แจ็คไปนอนในลิฟต์อะ

คืออึดอัดหายใจไม่ออกไม่ชอบ

ไม่เป็นไรครับผมสำหรับท่านไหนที่สนใจก็เชิญได้เลย

เป็นเรื่องผีที่ไม่มีผีสักเรื่องนะ

ผมเสริมให้นิดนึงก็คือไอ้เรื่องของร่างที่สองเนี่ย

ที่เนี่ย มันไม่ใช่แค่ชุดเดียวที่เจอ

ไม่ว่าจะกี่คนไปเนี่ยจะมีคนนี้ อีกร่างหนึ่งตลอด
ไม่ว่าใครหรือใครที่อยู่ในนั้น

ก็คือลักษณะรูปร่างจะคล้ายเราหมดทุกอย่างเลย
เพียงแต่ว่านิสัยของตัวนั้นจะตรงข้ามกับเรา
คือแน่นอนว่าการปรากฏตัวของเขามันต้องมีนัยยะอะไรบางอย่าง

บางคนเขาก็บอกว่าถ้าเกิดเห็นหรือเจอเนี่ย คน อ่า
คนนั้นอาจจะกำลังจะไป
เหมือนกำลังโดนเพ่งเล็งเอาไว้

มันมีคนเคยเห็น ครับ

เด็กคนนี้เห็นผมอยู่อีกตึกหนึ่งชั้นล่าง

แล้วคนนั้นน่ะยิ้มให้แล้วก็เดินเข้าไปหลังตึก

ครูทำไมหนูหวัดดีครูแล้วหนูครูไม่ตอบหนูอะ

ก็ตึกตรงเนี้ยตรงกี่โมงกี่โมงน่ะ

แล้วเรามั่นใจแน่นอนว่าวันนั้นเราอยู่ชั้นสี่
เพราะว่าวันนั้นเป็นวันที่อยู่ตึกนั้นสี่ชั่วโมงเช้าเลย

คือในเคสลักษณะแบบนี้ถ้ามันเกิดขึ้นในเมืองในตึกในอาคารบ้านเรือนในเมืองอย่างเราเนี่ย

พอเข้าใจได้ แต่ถ้ากลับกันมันเกิดขึ้นในป่าแล้วมีใครสักคนหนึ่งถูกเพ่งเล็งถูกหมายหัว

แล้วหลอกล่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาก็ไม่รู้
นั่นคือสาเหตุของการคนหายหลงป่าป่ะ

สมมุติพี่คนนี้ชื่อพี่ปุ้ยสมมุติ
พี่ปุ้ยเนี่ยมีคนเห็นพี่ปุ้ยคนแรก กับพี่ปุ้ยคนสุดท้าย
มีหัวแถวกับท้ายแถว ใช่มีพี่ปุ้ยสองปุ้ย ซึ่งปุ้ยที่สองปิดไฟเดินแล้ววันนั้นเดินไนท์เทล
แต่ถ้ามีใครสักคนหนึ่งดวงไม่ดีดวงซวยเดินตามเข้าไป
พอพี่ปุ้ยอะปุ้ยเนี้ยปุ้ยที่สองเนี่ยเดิน
คนนี้บ๊วยลองบ๊วยพี่ปุ้ยเดินคนนี้

พี่ปุ้ยอยู่คนนี้แล้วพี่ปุ้ยปุ้ยเนี้ยปิดไฟเดิน

เพราะว่าปุ้ยแรกล้มแล้วร้องให้ช่วย

ทุกคนก็กูกันไปหาปุ้ยแรก แต่ปุ้ยสองอะหายไปแล้ว อืม

นึกภาพไม่ออกคือถ้าเป็นผมอะ
ผมกลัวแล้วไปอย่างแปดสิบกว่าโล
ครับ หกคืนเจ็ดวัน แล้วมันไม่ใช่แบบ ครับ
การไปตั้งแคมป์แบบค่ายลูกเสือนี่มันคือป่าลึก
ใช่ครับ เป็นป่าจริง มันคือชีวิตจริงนะ

สมมุติว่าเราไปแคมป์เราอาจจะไปแคมป์ลานเอกชน
แต่อันนี้เป็นป่าจริง ชีวิตจริงคนละฟิลกันนะ

ใช่ครับแล้วคุณก็ ให้ใครช่วยไม่ได้ด้วย ถ้าแก้ไม่ได้
สัญญาณโทรศัพท์ไม่มี ไฟฟ้าน้ำไม่มี อืม เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ที่นำทางไปพรานที่นำทางไปต้องเก่งมาก นั่นคือประสบการณ์ และที่สำคัญคือไม่ว่าจะใดๆก็แล้วแต่ต้องให้เกียรติสถาน ใช่ครับ ประสบการณ์เลย
ผมไปเนี่ยผมสูบบุหรี่จริงนะ แต่ก้นบุหรี่เนี่ยผมเก็บใส่กระเป๋า
ไม่ทิ้งมั่วซั่ว ผมไม่ทิ้งลงพื้นแน่นอน
เพราะว่าหัวหน้าทีมคนนี้ประสบการณ์เดินป่าเขาประมาณสี่สิบปี
เขาจะสอนเราตลอดว่าเวลาเจออะไรอะไรให้ทำยังไง
ผมก็จะรับจากคนนี้มาปลูกฝังมาเรื่อย
แล้วสรุปทุกวันนี้ตัวคุณวอร์มรู้หรือยังว่า
เหรียญสองเหรียญที่มันถูกวางอยู่มันถูกวางจากใคร
ไม่รู้ครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันมีกี่ชุดที่เข้าไปเดิน

แต่ในความรู้สึกเป็นไปได้ว่าเขาซื้อ ที่ ซื้อที่แน่นอน ซื้อ ที่
เพราะว่าคืนที่ห้าแล้วพี่แจ๊คไม่มีใครพกเหรียญไปเดินป่าหรอก
สนุกอะเออวันหลังนะคุณวอร์มถ้ามีเรื่องอะไรเกี่ยวข้องกับป่าแบบนี้อีกนะ
มาเล่าให้พวกเราฟังนะและผมเชื่อว่าคุณวอร์มมีประสบการณ์อย่างนี้เยอะ
คือไม่จำเป็นต้องมีผีมีสางก็ได้แค่ฟังเรื่องอย่างนี้
แค่ไปผจญภัยมาผมว่ามันก็คือเรื่องตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญเรื่องหนึ่งเลยนะ
คือเป็นเรื่องที่เราจะเรียกว่าผีไหมเราเรียกว่าผีไม่ได้
เราจะเรียกว่าปีศาจไหมก็ไม่ใช่ เป็นสิ่งที่เรา

เหนือธรรมชาติสิ่งลี้ลับที่มันอยู่ในป่า
ซึ่งทุกวันนี้วิทยาศาสตร์บางอันก็ไม่สามารถที่หาคำตอบ

แต่สิ่งหนึ่งที่อยากฝากฝากถึงผู้ชมเลยแล้วก็ทุกคนเลย
เวลาเดินป่าครับให้คิดซะว่าป่าคือบ้านเรา
เวลามีแขกมาแขกไปทิ้งขยะเนี่ยเราชอบไหม
แขกไปฉี่ข้างกำแพงบ้านเราเราชอบไหม

ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องเจ้าป่าเจ้าเขาหรือสิ่งใดก็ตาม ครับ

ให้คิดเสมือนว่าเราไปบ้านเขา
เราก็อย่าไปดูหมิ่นเขา
อย่าไปลบหลู่เขาดีกว่า
และที่สำคัญเราก็อยู่ในกรอบในกติกา

อย่าไปทำอะไรที่มันนอกกติกาเพราะฉะนั้นคือมันไม่ใช่เกม

คือมันเสียหายไปเลย ใช่มันแก้ไม่ได้

ขอบคุณมากคุณวอร์มที่วันนี้มาถ่ายทอดเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยี่ยนรายการสถานีผีดุของเรานั้น

ข้างผมเป็นที่เรียบร้อย
แขกรับเชิญท่านนี้ส่วนมากจะคุยกับผม

ห้องแถวกินไม่อิ่ม

หนึ่งเรื่องที่จะมาฝากพวกเราชาวสถานีผีดุ

ใช่ครับ ถูกต้องครับ คนละคนกันนะ อ่านะฮะ

ส่วนมากเราจะคุยกันผ่านทางโทรศัพท์

เมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้วครับ ครับ สิบเจ็ด ปีที่แล้ว

คุณบอล เป็นยังไงครับเรื่องนี้ได้ครับ

แล้วก็ช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่

ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ เข้า

ไปหา คุณแม่แล้วไปเยี่ยม คุณแม่อืมอืม

ครับผมก็เลยกลับไป

ก็เลยด้วยความที่ครอบครัวของผมเนี่ย

ก็เลยอยากมีรายได้เสริมช่วงปิดเทอม

ก็ไปหางานทำ

มันมันค่อนข้างที่จะลำบากกว่ากว่า

ด้วยระยะทางจากที่ร้าน

มันก็ห่างกันประมาณสักสิบกิโล

ไฟฟ้าถนนหนทางเนี่ยมันยังมันยังไม่ดีขนาดนี้
ด้วยความที่เป็นจังหวัดที่เป็นโซนข้างนอก
แล้วก็อยู่ในโซนชนบท ครับการเดินทางก็จะจะลำบากหน่อย ครับ ทีนี้เนี่ย ครับ อืม
ทางเนี่ยที่ที่ผมใช้สัญจรออกมาจากหมู่บ้านเนี่ย มันจะ ทางเนี้ยมันจะใกล้ที่สุดแล้ว

ทางอื่นมันก็ได้แต่ว่ามันจะอ้อมไกลมาก
ครับก็เลย ต้องใช้ทางนี้ในการเดินทาง
แล้วสมัยก่อนนะพี่แจ๊คมันจะทางนี้ก็คือเป็นทางลูกรัง
ไฟฟ้าก็ยังไฟฟ้านี่ไม่มีหลอดไฟเสาไฟไม่มีเลย
ครับคือมืดมากอืมครับแล้วตอนนั้นเนี่ยมันอยู่ในช่วงเอ่อ
เขาเรียกว่าอะไรนะฮะข้างแรมหรือเปล่าที่ว่าไม่มันจะมืดๆกว่า
ข้างขึ้นอ๋อมันจะมีข้าง ขึ้น อ่าใช่ใช่ครับใช่ ใช่ พระจันทร์ไม่เต็มดวงอะ มืดๆ หน่อย
ใช่ครับนั่นแหละครับ แล้วช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว
เหมือนที่บอกไปนะครับมันก็จะมีฝนตกปล่อยบ้าง
แล้วก็เข้าหน้าหนาวแล้ว อ่าแล้วทีนี้พี่แจ๊คนึกภาพตามนะครับ
ระหว่างหมู่บ้านผม ที่จะออกมา เจออีกหนึ่งหมู่บ้านเนี่ย
ระยะทางเนี่ยมันห่างกันสี่กิโล ราวสี่กิโล
สองข้างทางเนี่ย มันจะมีแต่ ท้องนาท้องนาแล้วก็สลับป่า
แล้วก็มาเป็นท้องนาสลับป่าอยู่อย่างนี้ฮะ
แล้วพอมาถึงอีก สักสองกิโลเนี่ยระหว่างกึ่งกลางของหมู่บ้าน
คือตัดออกมาจะเป็นชื่อหมู่บ้านผมแล้วก็ตัดออกไปครึ่งทางเนี่ย
จะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งเขาจะมีเป็นคลองส่งน้ำเล็กอยู่ครับ
แล้วทีนี้เนี่ย พอเราออกมาจากหมู่บ้านเนี่ยได้สองกิโลเนี่ยระหว่างกึ่งกลางหมู่บ้านเนี่ย
มันจะมีต้นตีนเป็ดต้นใหญ่เลยซึ่งตอนนั้นผมไม่รู้จักว่าต้นตีนเป็ดคืออะไร
แล้วทีนี้เนี่ยพอได้งานแล้วตัดไปตอนได้งานเนาะ ครับ
ผมก็โอเคเราก็ได้งานแล้วก็กลับมาในหมู่บ้าน
ก็คือมาบอกแม่ว่าแม่เดี๋ยวผมได้งานแล้วนะตรงนี้นะก็จะเป็นงานประเภทนี้ประเภทนี้นะ
แม่เขาก็เตือนว่าเออเราอย่าไปดื่มนะอย่าไปดื่มเยอะนะ
เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าผู้ชายอาจจะมี มีบ้าง ประมาณนี้ครับ มีบ้าง อืม
แล้วก็เขาก็เตือนเรื่องเรื่องการขับรถ ให้ระมัดระวังนะถ้ารีบกลับได้ก็รีบกลับ ครับ ครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม คุณแม่ถึงเตือนประมาณนี้
แต่ด้วยความที่ผมก็คิดว่าเขาคงห่วงแหละครับ
ก็วันไปทำงานได้ประมาณ สองสาม วันก็ก็ไม่มีเหตุการณ์อะไร อืม
จนมาวันที่สี่เนี่ยตอนนั้นอากาศมันเริ่มเย็น แล้วก็ พอ
ออกมาจากจากหมู่บ้านผมเนี่ยตอนนั้นประมาณสักห้าโมงเย็น
คือคือห้าโมงเย็นเนี่ยผมจะต้องไปเตรียมจัดร้านจัดอะไรอย่างนี้ครับ
ต้องไปก่อน ออกมาได้ ครึ่งทางของหมู่บ้านระหว่างตรงนั้นนะครับ
ที่มันมีต้นตีนเป็ดนะครับ ผมก็ได้กลิ่นไกลแล้ว
คือคือแบบมันมันมันหอมจนแบบมันเวียนหัว ไอ้ช่วงปลายฝนต้นหนาวนะ
ใช่ พอไอ้ดอกตีนเป็ดนี่มันบานนะ มันเวียนหัวกับกลิ่น ครับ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
ซึ่งมันก็ไกลมันก็หอมอยู่นะครับพอใกล้เนี่ยมันรู้สึกมันรู้สึกว่าเหม็น
ครับ ด้วยความที่ตัวเองปากไว ก็เลยไปถึงไปใกล้ใกล้เห็นแล้วต้น
น่าจะต้นนี้แน่แน่ สะบดคำออกไปว่าต้นจุดจุดจุดจุด อ่า
อะไรวะทำไมมันเหม็นแบบจึ๊ดไปอีกคือแบบสะบดต้นตุ๊ดตุ๊ดอะไรวะ
ครับ ใช่ ใช่ครับคือแบบ สบถคำหยาบคายออกไปค่อนข้างที่จะเยอะมันมัน เหม็นตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด อืม
อ่า คือด้วยความที่มันเหม็นมากเราก็ไม่รู้ว่ามันมันคืออะไร อืม
ก็ไปทำงาน ทำงานก็ไม่มีอะไร จน ปิดร้านคือสมัยก่อนเนี่ย
สมัยก่อนร้านอาหารพวกนี้เนี่ยเขาจะปิดตีสอง ครับ
ยังไม่ปิดไวเหมือนทุกวันนี้ กว่าจะเก็บร้านกว่าจะเช็ดโต๊ะ
คือทำภารกิจทุกอย่างเสร็จก็ตกราวๆตีสาม ครับ กลับมาทีนี้เนี่ย
เหมือนที่ผมบอกครับถนนยังเป็นทางลูกรังอยู่เลย
ไม่มีไฟแล้วตอนนั้นมันเป็นคืนเป็นข้างแรมซึ่งมันเป็นเดือนมืดอะครับ
ผมมันก็จะใช้ในการเขาเรียกว่าวิธีการมองอะ
มันใช้มากกว่าเดิม ผมก็สาดไฟสูงด้วยแล้วก็ กลับมาทีนี้
พอผ่านจากหมู่บ้านหนึ่งที่จะเข้าหมู่บ้านผมเนี่ย ครับ
เริ่มมาผ่านป่าออกมาผ่านป่ายูคา สิ่งที่เห็นนะฮะ อืม
เป็น คนแปดศอกสมัยก่อนนะครับเหมือนแบบนั้นเลยตัวคน คนแปดศอก
ใช่คือคือตัวใหญ่มากอยู่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับต้นตีนเป็ดนะครับ
ต้นตีนเป็ดอยู่ขวามือเนอะถ้าเรากลับใช่ไหมฮะ
แล้วมันจะเป็นคลองส่งน้ำ เขายืนโอ้โหเขายืนเขายืนอยู่แล้วเขาก็ยืนแบบ ครับ
ยืนทำยืนทำตาเขม็งใส่ผมเลยอะ คือตาเขาแดงก่ำนะ อ่าอ่า ครับ
หัวโล้น ตัวใหญ่สูงมีสองเมตรขึ้นนะครับ
คือตัวใหญ่มากแล้วร่างกายนี่กำยำมาก ค่ะ
คือมองผมเนี่ยยืนอยู่อย่างนี้แล้วหันมาอย่างนี้
คือหันมามองผมแล้วผมกำลังขี่รถมา เขาหันมาอย่างเงี้ย ครับ
หน้าตาเหมือนโกรธผมมาก ผมก็โอ้ อืม
ก็คือคิดในใจว่าคงไม่ใช่คนแล้วแหละ อ่า
คงไม่ใช่คนแน่ ผมทำตาหลีให้เห็นให้เห็นน้อยที่สุดนะครับ ครับ
เพราะว่าคือคิดอยู่แล้วว่าคงไม่ใช่คนขนาดนั้น
ยังจะผ่านอีกเหรอคือไม่ถอยกลับเหรอ?
มันต้องเข้าอะพี่แจ๊ค
มันเหลืออีกสองกิโลถึงบ้านผมแล้วอะ โอ้โห
คือตอนนั้นผมชะลอรถนะผมชะลอรถแล้วก็
คิดในใจว่าเอายังไงดี อืม
แต่ด้วยความที่เป็นผู้ชายอกสามซอกอะพี่แจ๊คมันแบบใจดีสู้เสือ
เราอกสามศอกเขาว่าแปดศอก นั่นแหละ

ผมก็เลยด้วยความมันเป็นวัยเริ่มที่แบบว่าวัยผมมันเป็นวัยรุ่นที่แบบว่าไม่ไม่ค่อยจะกลัวแล้ว
คือแบบมันด้วยความที่ตั้งแต่สมัยเด็กผมก็เจอเรื่องพวกนี้บ่อย
ก็เลยคิดว่าเอาวะ เอาล่ะยังไงก็ต้องผ่าน
ถ้าไม่งั้น ย้อนไปอีก
ผมว่าน่าจะมีอีกสิบกิโลกว่าจะถึงบ้านแล้วมันหนาว อืม
แล้วมันเริ่มเย็นแล้วมันก็เอาเถอะไหนก็
ทีนี้พอขับไปใกล้เข้าใกล้เข้าสักประมาณสักห้าสิบเมตร อืม
คือรถรถมอไซค์เนี่ยวิ่งเนี่ยห้าสิบเมตรนี่แป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับ
มือเขายกขึ้นมาอย่างนี้ยกขึ้นมาแบบรอเลย
เหมือนจะตีอย่างนี้หรอ ใช่ครับยกมาจะตีอย่างเงี้ย
ผมหมอบอย่างนี้เลย ผมหมอบอย่างนี้แล้วก็แบบคือหมอบแล้วก็บิดรถให้ผ่านไปให้ไวที่สุด
เขาตีจริงจริงเขาตีแต่ตีลงมาอย่างนี้ครับ
แต่ไม่ใช่เป็นมือโดนนะเป็นลมเป็นลมผ่านหัวไป
ใช่ครับหัวผมโยกลงไปอย่างนี้เลย โยกลงไปเสร็จผมก็สับเกียร์สามแล้วเร่งเครื่องปื๊ดไปเลย ครับ
ผมก็สติเริ่มหลุดแล้วคือแบบก็เริ่มโวยวายแบบโอ้โหก็คือแบบสั่นมาเลย
เข้าบ้าน ถึงหน้าบ้านหน้ารั้วบ้านเสร็จปุ๊บผมกระโดดรถเลย
กระโดดรถโยนรถคือแบบรถมาอย่างนี้ใช่ไหมกระโดดออกเลย
แล้วก็ไปเคาะทุบบ้านบอกแม่ช่วยด้วยแม่ช่วยด้วยผีหลอก อืม
คือเคาะอยู่อย่างนั้นนะครับประมาณห้านาทีแม่ก็มาเปิดแม่ก็ตกใจเป็นไรเมฆ
ก็คือแม่ก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมไม่พูดอะไรเลย
ผมก็วิ่งเข้าห้องล็อกห้องแล้วก็คุมโปรงเลย
ทีนี้เช้ามา เป็นไข้ เป็นไข้ ใช่ครับเป็นไข้โดยที่ไม่รู้อะไรไม่รู้สาเหตุ ไข้ขึ้น
แม่ก็คิดว่าผมคงไปดื่มหนักอะไรหรือเปล่า ไปตามเอ่อเขาจะมีแพทย์ประจำตำบล อืม ครับ
ไปตามมามาดูลูกฉันหน่อย หมอก็ให้ยาแล้วก็ฉีดยาไป
ไม่หายไม่ดีขึ้นสองวันสามวันทีนี้มันเริ่มเปลี่ยนตรงที่ว่าตรงตรงตรงผมผมตรงเนี้ย
มันเริ่มเป็นหงอก มันเป็นหงอกหงอกหงอกขึ้นขึ้นเริ่มเยอะมากตั้งแต่วันแรกแล้ว
มันก็ขึ้นมาเป็นแบบ เป็นคือเยอะเลยครับเห็นชัดว่ามันเยอะมาก
แม่ก็คิดว่าเฮ้ยไม่ใช่ละลูกฉันต้องต้องไปทำอะไรสักอย่าง
คนอีสานถ้าถ้าไม่ มาหมอปัจจุบันก็จะเป็นหมอธรรม ครับ แม่ก็ไป คุยกับหมอธรรม อืม

หมอธรรมเขาก็เหมือนกับว่ามาดูมาเสี่ยงมาเขาเรียกว่าอะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้เหมือนกัน

แต่เขาก่อนที่จะทำพิธีอะครับเขาบอกว่าไปพูดอะไรที่มันไม่ดีไว้หรือเปล่า

ผมก็คิดว่าเฮ้ยไม่ไม่เคยไปว่าใครนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ค่อยสนิทอะไรกับใครมากมาย
ผมก็บอกไม่มีนะครับเขาก็บอกว่านึกดี
แต่ตอนนั้นผมยังไม่ได้ยังนึกไม่ออก
เขาก็เลยให้แม่ผมเนี่ยไปเตรียมของเหมือนเหมือนไปไปเรียกขวัญ
ก็จะมีเป็นกระทงสี่เหลี่ยมอะไรอย่างนี้
ก็ตัดเล็บตัดผมผมแล้วก็มีข้าวตอกมีอะไรเงี้ยครับไปทำพิธี
แต่เขาผมยังไม่ได้บอกนะว่าผมเจอไปว่าอะไรใครที่ไหน
เขาก็ให้เอาแม่ผมขับรถเอาไปไว้ตรงข้างต้นตีนเป็ด อืม

จนแม่บอกว่าเอาไปไว้ตรงนั้นผมถึงนึกออกว่า

แล้วต้นตีนเป็ดจะมีผีได้ไงวะ ผีที่ไหนจะมาอยู่ในต้นตีนเป็ดวะ

จนแม่เขาเอาอันนั้นไปไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
หมอเขาพาผมไปด้วย อ่า
ข้างต้นตีนเป็ดมีสารเพียงตาอยู่
เป็นสาร ใช่เป็นสารเพียงตาแล้วก็จะมีรูปปั้น

ถ้าอย่างนั้นแต่ผมไม่ได้ว่าเขานะผมว่าดอกดอกอะไรมันเหม็นน่ะ
ด้วยความที่เป็นวัยรุ่นปากวัยอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เลย เอ่อเขาก็จัดแจงทำพิธี
กลับมาบ้านลด ลดน้ำมงน้ำมนต์อะไรครับ ก็อีกวันต่อมาดีขึ้น
ดีขึ้นแล้วสิ่งที่มันแปลกคือ
ผมก็เริ่มถอนงอกตรงนั้นออกแล้วนะฮะแต่

มันมันมันเหลือเชื่อตรงนี้ครับ ครับ
ผ่านไป ใจก็ไม่อยากทำงานแล้วอะกลัว ผมก็โอ้โห จะต้องไปอีกเหรอวะ แต่ตังค์ก็น้อยอะอยากอยากมีตังค์อะ กัดฟัน ไป ไปเหมือนเดิม จน ผ่านมา ได้วันอืม อา อืม ครับ สองวันผมก็ไม่เจอแล้วนะ
พอหลังจากเคสนั้นผมก็ไม่เจออีกแล้ว
อยู่มาวันหนึ่งผมก็เลิกงานเหมือนเดิม
วันนั้นเนี่ยฝนมันจะตกปล่อย
ผมกลับมาตอนเหมือนเดิมครับตีสามเหมือนเดิม ครับ
ในช่วงนั้นเนี่ย คนเขาจะมีถ้าเป็นคนต่างจังหวัด
เขาจะไปส่องกบ ส่องปลาอะไรกัน
แต่ณตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเวลาตีสาม
เขาคงกลับบ้านกันหมดแล้วแหละ ครับ
ผมก็ขับรถกลับบ้านปกติเลย
ผมสาดไฟสูง ก็ก็คิดว่าคงไม่มีอะไรแล้วแหละ
เพราะว่าเราเราก็ไปขอขมาอะไรเขาเรียบร้อยแล้ว
ขับมาได้เลยต้นตีนเป็ดเริ่มอุ่นใจ

เห็นผมเปิดไฟสูงแล้วมันสาดไฟสูงไป

เห็นเป็นจักรยานมีคนปั่นจักรยานมา
อุ่นใจ โอ้เขามาหาส่องกบ
ครับ ดีใจมาก เป็นคุณตาแก่ๆตัวเล็กๆตัวเล็กกว่าผมอีก ผมงอกผมจะ ยาวๆหน่อยใส่ชุดเอ่อเป็น คล้ายๆเสื้อหม้อห้อมเก่าๆครับปั่นมาไกลๆแล้ว เห็นไกลๆไกลๆไกลๆมา อา ครับ
ดีใจยังไงก็ไม่เจอผีแล้ว
แต่เอกใจสิครับทีนี้พอเริ่มใกล้ครับเฮ้ยทำไมเขาไม่มีไฟส่องทางอะไรเลยอะ อืม
มันมันแปลกตรงเนี้ยผมก็ คิดใจนึงก็คิดว่าโอ้ยอย่านะ
ครับอย่าเลย พอเริ่มใกล้เข้าใกล้เข้าผมขับรถประมาณหกสิบ
ด้วยความที่ฝนตกอืมกลัวลื่น ก็ขับไป ห้าสิบเมตร อืม
ลุงคนนั้นไม่มีตาไม่มีจมูกไม่มีปากเลย มันยังไง
มันมันเรียบไปเลยเหรอ อ่า เรียบเรียบไปเลย ผมเห็นอย่างนั้น
ผม เร่งเครื่องแล้วแบบเร่งเครื่องหนีเลยคือสวนกันฟึ๊บอย่างนี้เลย
คือแบบผมก็หลีตาเหมือนเดิมเลยคือกลัวแบบไม่อยากเจอครับ
ทำไมทำไมต้องเจอบ่อยขนาดนี้ ก็เลย ขับเร่งเครื่องมาคือแบบ
มิดไมค์แล้วคือแบบเจอผียังไงก็สติมันเริ่มหลุดแล้วครับ
คือกลัวมากไม่เคยเจอว่าคนอะไรไม่มีปากไม่มีตาไม่มีจมูกเลย แล้วก็
เริ่มโวยวายแล้วโอ้เห็นผีเริ่มตะโกนเริ่มแหกปากแล้ว อืม
หรี่ตาหรี่ตาให้เล็กที่สุดบิดคัน เร่งมิดคันเร่งแล้วหมดปลอกแล้ว อืม
แต่เหมือนบุญหรือเหมือนกรรมผมอะ ตาขวามันพอเราเห็นเนี่ยมันจะ
มันจะเห็นกว้างใช่ไหมครับ แต่เนี้ยตาขวาผมว่ามันเห็นจักรยานอะ
อืม ครับ เห็นล้อจักรยานอะมันตีคู่รถผมอะ ที่เราขี่มอเตอร์ไซค์
ใช่ ใช่ ใช่ กำลังจะบึ่งหนี แต่ตาขวาเนี่ย มีล้อจักรยานกำลังมาตีคู่อยู่
ใช่ครับ โอ้ผมก็ขามันสั่นมันเริ่มหมด แรงแล้ว ผมก็พอเห็นมันด้วยความตกใจ เออ อ่า อ่าอ่า
ผมก็หันปุ๊บไปอย่างเงี้ย หน้าเขาหันมาอย่างเงี้ยใส่ผมอะ
ผมขาอ่อนเลยตอนนั้น หน้า โล้นๆเหมือนเดิมคือ เขาหันมาอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ถีบแบบช้า ๆใช่ ผมไม่มีสติแล้วตอนนั้นน่ะไม่มีสติแล้วคือ หน้าโล้นๆเหมือน เดิม เออครับโอ้นี่มาหลอกเลยนะ เออ ครับ
แบบตัวสั่นไปหมดแล้วก็คือร้องไห้เลยตอนนั้น ลูกผู้ชายอกสามศอกอืม
ครับ อืม ร้องไห้ ผีหลอก ไปถึงหน้าบ้านผมกระโดดรถเหมือนเดิมเลยครับ
เคาะบ้านทุบๆปึ้งปึ้งปึ้งปึ้งเหมือนเดิม แม่ก็คิดว่าคงเป็นแบบเคสเดิมอะไร ครับ
เช้ามา เล่าให้แม่ฟัง บอกว่าแม่เมื่อคืน กลับมาเนี่ยเจอผีอีกแล้ว
ครับ แล้วก็เป็นผีแบบนี้นะ คือ แม่ผมอะผมน้อยใจผมโกรธแม่ผมนะ อืม ครับ
แม่ผมแบบพูดเหมือนติดตลกหน่อยอะอ๋อตาทองใบ
ตาทองใบคือ คือ ผมก็เลยถามว่าแม่ตาทองใบคือใคร เออเออเออ
ทำไมแม่ไม่บอกผมแม่ก็เลยบอกเอ้าก็ลูกไม่ได้ถาม
ก็เลยแม่เล่าให้ฟังว่าช่วงก่อนที่ผมปิดเทอมเนี่ย ครับ
เป็นช่วงหน้าฝน แล้วเขาจะมีเป็นไปส่องกบเหมือนที่ผมบอกนะครับ
ตาทองใบเนี่ยเขาเป็นชาวบ้านชาวนาเขาก็จะไปส่องกบอะไรของเขา ครับ
และทีนี้เนี่ยมีอยู่วันหนึ่งตาทองใบออกไปตอนประมาณสี่ทุ่ม
ก็คือไปส่องกบไปอะไรเงี้ยครับ ครับ
เช้ามามีคนเจอศพแกนอนคว่ำหน้าตายอยู่ข้างศาลนะครับ อ้าว

ใช่ ผมก็ไม่รู้ว่าว่าเพราะอะไรแต่เขา บอกกันว่าแกน่าจะวูบ
แล้วรถจักรยานที่เอาไปก็เป็นรถจักรยานคันเดียวกันกับ ที่ที่ที่ปั่นนะครับครับ
คือสภาพเนี่ยคือนอนคว่ำหน้าลงในในท้องนาครับประมาณนั้น
แล้วก็ผมก็เลยโอ้โหแม่ทำไมไม่บอกเราอะ
แม่ก็บอกมันมีคนเจอนะสองเคสสามเคสแล้วนะที่ที่เจอ
แต่ไม่ได้ว่าเขาจะปั่นรถตามนะ ก็คือแบบเจอ สวนกันแค่นั้น แล้วคนก็กลับบ้าน อืมอืม
เขาถึงบอกว่าตอนนั้นน่ะคือคนไม่กล้าออกจากหมู่บ้านเกินสามทุ่ม
เพราะว่าออกจากหมู่บ้านเนี่ยเจอแน่นอน ครับผมก็เลยโอ้ตายแล้วเอาไงดี ครับ
จะลาออก เหมือนเดิมครับ สเต็ปเดิมอยากได้ตังค์ สองเคสอ่า สองเคสแล้วนะ
เคส ก็เลยเอาวะ เว้นไปผมก็หยุดงานไป
หยุดงานไปสองวันกัน ลางานไม่เอา กลัวตอนนั้น ก็เลย อะรวบรวม เออ เออ
กำลังใจได้แล้ว สู้ ชีวิตเพราะเราต้องสู้ชีวิต สู้ชีวิต ต่อเออ
ก็เลยโอเคไปทำงานไปทำงานอีก แต่ก่อนไปทำงานแม่ผมจะบอกว่า
ลูกก็อย่ากลับดึกสิ ผมก็ มันไม่ make sense อะ เออ มันไม่ได้ไงร้านอาหาร น่ะ
มันไม่ make sense ผมก็เลยเอาเรื่องราวพวกนี้ไปคุยกับพี่ๆ
ที่ทำงานบอกเฮ้ยพี่ผมจะทำยังไงดีวะ ครับ
เขาเลยบอกเฮ้ยนี่ไอ้บอล เลิกร้านพี่นั่งกินกันหลังร้าน
เองไม่ต้องกลับนั่งเล่นเนี่ยแหละ ตีห้าครึ่งทีเนี้ยผมนั่งหลังร้าน ครับ อ่า
ไม่กลับตีสามรอกลับตีห้า โอ้กลับตีห้าทีนี้ฟ้ามันเริ่มสาง อืม
ไม่ค่อยเจอ ก็ไม่เจอละ ผ่านมาได้ช่วงปลายๆละที่ที่ผมจะต้องทำงาน อืม ครับ
เอ่อ วันนั้น กรรมอีกแล้ว เขาไม่กินกัน พวกพี่ๆเขาไม่กินกัน อืม ครับ
ถามว่าพี่วันนี้ไม่กินกันเหรอไม่เอาเหนื่อยพักบ้างเถอะ
คือกินทุกวันมันก็ไม่มีอะไรแล้วมั้ง
ครับ ผมก็เออเอาวะกลับก็กลับมันก็ต้องกลับอะ อืม
แต่ก็ถ้าเจออีกก็คงหลับตาบิดรถแล้วแหละถ้างั้นน่ะ ก็กลับมา
เลยต้นตีนเป็ดมา เฮ้ยไม่เจอ ขยับมาอีกเฮ้ยไม่เจอ
ยิ้มแล้วผมสบายใจแล้วทีนี้ พอจะเข้าหน้าหมู่บ้าน
ทีนี้จะเป็นเรื่องราวใหม่แล้ว ผมเห็นเป็น ว่าวไกลๆเลยนะครับ
มืดแต่เห็นเป็นว่าวสีขาว ผมก็เฮ้ยว่าวอะไรวะเนี่ย ครับ
เล่นอะไรตอนกลางคืน ใช่ แล้วใครมาเล่นอะไรเนี่ย
ก็เขาจะมาอย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆ เรื่อยๆผมก็ ขับมาตามทาง อ่า อ่า
พอมาเจอในระดับสายตาเนี่ยคือความสูงของระดับที่ว่าวที่เห็นเนี่ย
มันแค่ปลายต้นตาล มันแค่ปลายต้นตาลแล้วทีเนี้ย มันไม่ใช่ว้าว
ทีนี้พอเข้ามาใกล้เนี่ยมันเป็นนก เป็นนก
นกยักษ์ตัวเท่า คนเลยพี่แจ๊ค ตัวตัวใหญ่กว่าผมอีกอะ เออ เออ ครับ
ผมก็เห็นผมว่าเฮ้ย นกอะไรวะเนี่ยคือคือ ไม่เคยเจออะว่า ว่าจะเป็นนกอะไรใหญ่ขนาดนี้ อ่า ครับ
แต่ผมก็เริ่มเริ่มไม่กลัวนะเพราะว่ามันเป็นนก
ผมก็ขับรถมาจนข้ามหัวผมไป เขาไปจอดเอ่อไปบินวนอยู่ บินวนอยู่หลังบ้านหลังคาบ้านหลังหนึ่ง
คือหลังบ้านเนี้ย เขาจะมาปลูกบ้านขยับออกมาจากหมู่บ้าน
พอบินวนได้สักแป๊บหนึ่งผมก็ชะลอรถเพราะผมไม่เคยเห็นนกใหญ่ขนาดเนี้ย อ๋อ
มันเป็นแสงแสงสีส้มแล้วหายไปในบ้านหลังนั้น อืม
ผมก็โอเค เราก็คงชิ่งหนีกลับก่อนได้แล้วคงไม่โดนหลอก
ก็ขับรถกลับไปเช้ามา มีเสียงตามสาย
คือในหมู่บ้านจะมีมีเสียงตามสายของผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมครับครับ
เขาก็ประกาศว่า นายคนนี้นายคนนี้นะเสียชีวิต
แต่ด้วยผมก็ไม่ได้สนใจว่าเขาเป็นใครอะไรเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ยิน
จนบ่ายมาแม่ก็หยิบตังค์ให้ผมสองร้อย ครับ
บอกว่าลูกไปกินทานให้แม่หน่อย

ใช่ก็คือถ้ามีงานศพเนี่ยเขา จะแบบเหมือนกับว่ามีใส่ซองแล้วไปไป ไปที่งานไปช่วยงานเขานะ อืมอ่า

ครับ สมมุติชื่อตาเอก็เนี่ยตาเอตาเอ
อยู่บ้านไหนอะก็เนี่ยคุ้มบ้านทางออกหมู่บ้านอะ บ้านตรงไหนแม่
บ้านตรงไหนแม่ก็นั่นไงไอ้บ้านปลูกหลังโดดๆน่ะ ที่อยู่กลางนา ผมก็เฮ้ยแม่ เมื่อคืนน่ะเจอนก บินบนหลังคาบ้านแก ผมก็บอกว่าเฮ้ยแม่นกแสกหรือเปล่า มันร้องหรือเปล่าล่ะเออ เออเออ เออ เออ
บอกไม่ได้ร้องบินวนเสร็จปุ๊บแล้วก็เป็นแสงหายไปในบ้านแก

ผมก็ไปแต่ผมก็ไม่กล้าคุยเรื่องนี้กับกับคนในงาน
ก็เอาไปกินทานเสร็จปุ๊บช่วงเย็นผมก็ไปทำงาน

ก็ ทีนี้เนี่ยไอ้เรื่องราวนกแสกเนี่ย มามาทุกวันเลยทีเนี้ย
มันไอ้ไอ้นกยักษ์เนี่ย มาทุกวันเลย ครับ อื

ยักษ์ใช่ครับ เป็นนกตัวสีขาวๆ เป็นนกตัวสีขาว อืม อืม

หมายถึงว่าตอนที่เลิกงานกลับบ้านเห็นทุกวัน
เห็นวันนั้นวันเดียวครับ แต่ว่าทีแรกอะผมคิดว่าผมคิดมากไปหรือเปล่า อ่า อ่าอ่า

ครับคืออะไรมันจะเจอผีซ้ำซากขนาดนี้
และทีนี้เนี่ย คือ คนในคนในหมู่บ้านเริ่มเห็น

เห็นเป็นแสงมั่งมาลอยอยู่หลังคาบ้าน

จะมีนกตัวนี้แหละไปบินอยู่หลังคาบ้าน

ถ้าสมมุติว่ามีนกตัวนี้บินไปอยู่หลังคาบ้านใคร

อีกวันหนึ่งเนี่ยคือคือมีการสูญเสียหรือป่วย

จนเหมือนเดิมสเต็ปเดิมเลยครับ

หมอธรรมก็บอกว่า เดี๋ยวเขาก็ไปแล้วเดี๋ยวก็ครบแล้ว

ก็ ก็ครบจริงนะเขาบอกสิ้นเดือนนี้ครบ

แล้วก็ได้อีกสองคนจริง

คือในปีนั้นไม่มีอีกเลย แต่เรื่อง ครับ
แต่เรื่องนกยักษ์เนี่ย เมื่อปีนี้ก็ยังมีนะ
เขาก็แม่ผมก็ยังเล่าให้ฟังอยู่ว่าปีนี้ปีนี้ก็มานะ
คือเขาก็มาเหมือนได้ครบแล้วเขาก็ไป
ครับมันก็จะวนเวียนวนเวียนอยู่อย่างเงี้ย อื
แล้วทีนี้ก็คือจบไปในช่วงนั้น
นกยักษ์มันคืออะไรอะความเชื่อคือ
หมายถึงว่ามีใครบอกไหมในหมู่บ้านบอกมัน คืออะไรเขาเหมือนกับว่า
เขาเขามารับ เขามารับใน ในในคนที่จะไปพอได้ครบคนอะเขา ก็ อ่า อ่า
เขาก็ไปแล้วเหมือนผมก็ไม่เข้าใจว่า จะปีนี้ต้องตายเท่านี้ปีนี้ต้องตายเท่านี้หรือเปล่า

นกเนี่ยปรากฏตัวเมื่อไหร่จะมีคนในหมู่บ้านนี้ตาย
ใช่ครับใช่ อันนี้มันเป็นเรื่องที่แปลกแล้วก็มันน่าสนใจอยู่
คือปีนี้เนี่ยแม่ยังบอกว่าช่วงช่วงต้นปีเนี่ยยังยังมีมานะครับแล้วก็มีมีเสียชีวิตเยอะครับ
ก็จะก็จะเป็นเรื่องราวประมาณนี้แต่ว่าทีนี้เนี่ย เอ่อพอจบเรื่องนกยักษ์ไปปุ๊บ เป็นช่วงที่ผมจะกลับกรุงเทพแล้ว อืม ครับ
ผมลาออกจากงานแล้ว ตอนนั้นผมจะมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งสมมุติว่าชื่อเจ้าบี
ไอ้เจ้าบีเนี่ยเขาจะเป็นแบบสไตล์ผู้บ่าวไทยบ้าน อ่าก็คือแบบหาอยู่หากินก็คือไปส่องกบอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งผม เอ่อ วันนั้นผมจะกลับผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงเลี้ยงฉลองกันหน่อยดีเดี๋ยวเราจะกลับกรุงเทพแล้วเว้ย

มันก็บอกเออเดี๋ยวเราไปไม่ได้จริงๆว่ะเราต้องไปส่องกบนะเราจะไปปักเบ็ดอะไรเงี้ยครับไป ใส่เบ็ดไว้
ผมก็เฮ้ยไปด้วยดิอยากอยากอยากไปผมชอบผมชอบแบบนี้ผมอยากอยากไปเจอแบบนี้มั่งอยากไปหาปลาหาปูหาปลาอย่างเงี้ยเหมือนเขาบ้าง อืม
เพื่อนก็บอกเอ้ยได้ดิเดี๋ยวเราไปจะได้ไปนั่งเอ่อ ปาร์ตี้กันอยู่ในกระต๊อบ ช่วงจังหวะรอรอปลา ก็ไปกัน
ก็ไปปักช่วงเย็นๆนะครับ ก็จะไปปักเบ็ดไว้แล้วก็กลับมากินข้าวกินอะไรกันวันนั้นเนี่ย ฝนมันตก อืม ครับ
ฝนมันตกเสร็จปุ๊บเนี่ยสามทุ่ม ก็ไอ้เจ้าบีเนี่ยบอกกับผมว่าเฮ้ยบอลไปได้เวลาละ ผมก็เฮ้ยโอเคโอเค อืม
ผมก็จะมีหน้าที่แบบสะพายสะพายข้อง ครับไอ้เจ้าบีก็ส่องแล้วก็ไปเก็บเบ็ดเก็บอะไร เก็บกันได้สักพักใหญ่ๆครับ ก็คือจะถึงกระต๊อบแล้ว ครับ อืม
ไอ้เจ้าบีดึงแขนผม ไอ้บอลนั่งแล้ว อยู่อย่างเงี้ยไอ้บอล นั่ง ผมว่าอะไรวะนั่งงูหรือเปล่าแบบตกใจว่าเฮ้ยมันคืองูหรือเปล่า อืมอืม อืม ครับ
ไอ้บีทำอย่างนี้ ทำแบบ อ่าใช่ครับ ผมก็ ผมก็อยู่ คือกลัวแล้วอะ ผีอะไรอีกวะเนี่ยคือจะกลัวงูก็กลัวจะกลัว ผีก็กลัว อย่าพูด อืม ครับ อ่า
ไอ้เจ้าบีชี้ไป มึงเห็นไหม ผมก็มองตามปลายปลาย นิ้วมันเป็นลูกไฟพี่แจ็ค เป็นลูกไฟเขียวเขียวเขียวเขียวๆประมาณเนี้ย เขียวๆอมส้ม มันลอยมันลอย จากที่หนึ่งไป แล้วก็ไปหยุดที่หนึ่ง อา อืมครับ อืม อืม ครับ
ลอยไปประมาณสิบเมตรมันก็หยุดที่หนึ่ง แล้วไฟมันก็เริ่มหรี่ลงแล้วก็ลดลด ลงไป ความสูงเนี่ยตอนที่มันเคลื่อนตัวเนี่ยสูงระดับคน ก็ไฟมันก็เบาๆลงไปเสร็จปุ๊บอีกแป๊บเดียวไม่ถึงนาทีสองนาทีมันก็ขึ้นมาใหม่แล้วก็ ย้ายไปอีกที่หนึ่ง มันเป็นอยู่อย่างเงี้ยครับย้ายอ่า อ่าอ่าครับ อ่า อ่า ไปย้ายไปแล้วก็เหมือนเขา ไปเจออะไรสักอย่าง
ไปไปนั่งไปที่กระต๊อบ ก็ถามมันด้วยความที่สงสัยว่า

มันก็บอกเฮ้ยมึงไม่รู้จักจริงเหรอ
ไม่รู้อะบีมันคืออะไรอะ
รู้จักผีโพงไหมผีเป้า

โพ่งเนี่ยเขาจะไม่ทำอันตรายเรานะเขากลัวเรา

ก็คือตาของไอ้เจ้าบีเนี่ยบอกว่า

เขาก็จะมีแบบคือ
คือคนที่เล่นของเขาเขาจะมีปลูกว่านพวกนี้ไว้อะ

ใช่ครับ สรรพคุณเขาจะคงกระพันชาตรีอะไรพวกนี้ หรือเปล่าอืมอืม

พอมันโตเต็มเต็มที่ของมันหรืออะไรเงี้ยครับ มันก็จะมีแสงออกมาอืม
อันนี้มันเป็นเรื่องที่ผมก็รู้สึกว่ามันแปลกใหม่สำหรับผมตอนนั้น
ก็จะประมาณเนี้ยครับ ผมที่ที่ที่ไปเจอมาในช่วงนั้นครับ
พอหลังจากนั้นก็ผมก็กลับมาเรียนกรุงเทพ ต่อ ครับ
แล้วก็ อีกปีนึงก็กลับไปก็ไม่เจออีกแล้ว ครับอืม

คือในเรื่องของผีโพรงอันนี้คือตามความเชื่อก่อนว่าเขาจะออกมาในรูปแบบรูปแบบของแสงแบบนี้แหละ
จะมาหากินกบกินเขียด อ่าครับไม่ได้ค่อยได้ยุ่งอะไรกับใคร
บางคนก็อาจจะคิดว่าเป็นผีกระสือ บางคนอาจจะคิดว่าเป็นผีโพรง ใช่ ครับ
แล้วแต่ความเชื่อของถิ่นใครถิ่นมัน
เพราะว่าแสงลักษณะนี้ก็จะเห็นระยะไกล ใช่
ส่วนเหตุการณ์อื่นที่คุณบอลเล่าให้ฟังเนี่ย
มันก็จะเป็นเรื่องของบรรยากาศต่างจังหวัด
ย้อนกลับไปประมาณสักสิบเจ็ดสิบแปดปีที่แล้วเนี่ย
เอาจริงว่าบางในกรุงเทพบางที่อะ มันยังมันยังไม่เจริญเลยนะ ครับ

เพราะฉะนั้นบรรยากาศถนนหนทางต่างมันก็เปลี่ยว

แล้วก็ตรงบริเวณต้นตีนเป็ดที่มีสารอยู่
ตรงนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของเจ้าที่เจ้าทาง
หรือเป็นเป็นจุดที่มีคนพบเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่าง

ส่วนคุณลุงที่เสียชีวิตตรงนั้น
ก็อาจจะเป็นเพราะอุบัติเหตุหรืออะไรก็ไม่รู้

นั่นคือเรื่องเรื่องที่มันเกิดขึ้นในในอดีตใน
ผมว่ามันได้ความเป็นกลิ่นไอของต่างจังหวัด

ออกไปเที่ยวงานวัดกลับมาอีกทีก็ดึกก็ดื่น
แต่ไม่ได้เจออะไรนะแต่นึกถึงบรรยากาศออก

และยิ่งดินแดงดินลูกรังอย่างนี้
เวลาปั่นจักรยานหรือขี่มอไซค์ไปเสียงมันบดถนนแกรก ใช่

ใช่ครับใช่ใช่ใช่ สนุกมากอันนั้น นะฮะนั่น
คือเรื่องราวที่คุณบอลเอามาฝากพวกเราชาวสถานีผีดุ

สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญแบบนี้อย่าเก็บไว้คนเดียวครับ
ทางทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และในค่ำคืนวันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับ
พวกเราชาวสถานีผีดุต้องลาทุกท่านไปก่อน
แต่อย่าลืมนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
จากเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียล
วันนี้พวกเราส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับฝันดี
สวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคน สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ